มันสะเทือนขวัญจริงนะ ถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งจะสามารถฆ่าลูกตัวเองได้ห้าศพเนี่ยนะฮะ
คือที่แน่เนี่ยคือเมื่อวานนี้ที่ฆ่าโบกปูนใช่ไหม

ไปค้นแล้วก็เจอจริงไปไปมาเนี่ยพบว่าฆ่าลูกไว้อีกสี่ศพด้วยกัน

กำลังขยายผลตรวจค้นกันอยู่

ดูล่าสุดหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบจุดที่ในเอ็มส่องศักดิ์นะฮะ
แล้วก็เมียคนที่สองของเขา

บอกว่าเคยฆ่าลูกแล้วเอาศพลูกมาทิ้ง อยู่แถวนี้

แถวพื้นที่กรุงเทพนี่แหละนะฮะ
ย่าน แถวแถวบางเขนนะฮะ
อ่า
นี่ก็เหมือนกับจะไปเจอหลักฐานอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะฮะ นี่
เหมือนกับจะเจอกระดูกด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ

แต่ให้ดูภาพล่าสุดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ
แถวสายใหม่นะฮะในกรุงเทพ

ทีนี้มาย้อนดูอีกทีนึงถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคดีนี้นะครับ
ก็อย่างที่ทราบจุดเริ่มต้นก็คือช่วงวันอาทิตย์ที่สิบกันยายนใช่ไหม

มีเด็กหญิงวัยสิบสองขวบ หนีออกมาจากห้องห้องหนึ่ง

บอกถูกพ่อกับแม่เนี่ยทำร้าย

แล้วไม่ได้มีแค่หนูคนเดียวมีน้องอยู่ในห้องอายุสี่ขวบ

ถูกจับแช่กระมังอยู่ตาก็บอดพ่อเนี่ยฉีดน้ำใส่

พมก็มาตำรวจสอนอบางเขนก็มา
พาเด็กสองคนเนี่ยไปโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปคุยใช่ไหมเยียวยาสภาพจิตใจเด็ก

นี่ความจริงเนี่ย มีน้องอีกคนนึงนะ
ที่เขาเป็นพี่น้องกับน้องวัยสี่ขวบ

อยู่กับปู่ที่ภาคใต้

ปู่บอกหลานไม่ได้มาอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ให้ปู่เนี่ยช่วยโทรหาลูกชายตัวเองหน่อย
ถามไปถามมาเนี่ยลูกชายที่ชื่อเอ็มส่องศักดิ์เนี่ย
บอกพ่อบอกกับปู่นะบอกว่าอ๋อ ฆ่าลูกโบกปูนไปแล้ว
เขาก็ไปไล่ตามจนเจอตัวในเอ็ม
กับเมียคนที่สี่ที่ชื่อจุ๋ม ซึ่งเป็นคนกำแพงเพชร ค่ะ อ่า
แล้วก็สารภาพว่าฆ่าเด็ก
แล้วก็เอาเด็กเนี่ยกลับไปที่บ้านตัวเองที่กำแพงเพชร

ใช่คือคือตำรวจคุมตัวทั้งสองคนทั้งเอ็มและจุ๋ม
นี่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะคะถูกต้องเพื่อไปชี้จุดเลยว่าไปฝังโบกปูนที่ไหนยังไง
แล้วไปเจอสถานที่ตรงนี้เขาทุบเลย
เจอจริงจริงเจอเป็นแบบใส่ถุงดำไว้สามชั้น
อยู่ในท่านั่งและอยู่ในหลุมลึกเจ็ดสิบเซนนะคะ
ที่เขาไปเจอเด็กสิบสองขวบกับสี่ขวบเนี่ย
เด็กสิบสองขวบกับเด็กสี่ขวบเนี่ยเป็นคนละแม่กัน
พ่อเดียวกันแต่น้องน้องโมเดลที่ถูกฆ่าโบกปูนเนี่ย
เป็นแม่เดียวกันกับน้องสี่ขวบ
นี่ดูผังตรงนี้นะฮะ

มีเมียสี่คน นะ คนแรก ลูกชายอายุยี่สิบปี ยังมีชีวิตอยู่ คนที่สอง ค่ะ ค่ะ อืม

ชื่อเจษดาหรือว่าดา คนนี้ พื้นเพลเป็นคนชุมพร
ถูกต้องวันที่ออกมาก็คือน้องอายุสิบสองเนี่ยวิ่งออกมาจากห้องที่อยู่กับแม่ที่ชื่อดา
เมียคนที่สามชื่อยานะฮะคนนี้อยู่จังหวัดตรัง มีลูกอายุสิบขวบนะฮะเด็กชายยังมีชีวิตอยู่
และคนที่สี่ที่ชื่อจุ๋มนี่เป็นคนกำแพงเพชร แต่จุ๋มเนี่ยไม่รู้ยังไงนะ
เอ็มเนี่ยเพิ่งมาหาเมื่อวันเสาร์ที่เก้าแล้ววันอาทิตย์ที่สิบก็ขับรถออกไป
ก่อนที่ชาวบ้านเนี่ยเขาจะไปเห็นเด็กเนี่ยวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือ
นี่ตรงนี้นะฮะ คือทีนี้พอเขาเขาไล่สอบไปไล่สอบมาแล้วก็รู้ว่าน้องอายุสี่ขวบเนี่ยมีน้องอีกสองคน
คนหนึ่งอยู่กับญาติเอายังอยู่คนหนึ่งอยู่กับปู่เอ้าปู่บอกไม่อยู่
ปู่ไล่ถามลูกชายตัวเองบอกว่าอ๋อฆ่าโบกปูนไปแล้วเขาก็ไปไล่ตามจับเอ็มกับจุ๋มได้
แล้วพาไปค้นบ้านของจุ๋มที่กำแพงเพชร ก็เจอข้าวโบกปูนไว้จริงจริง ค่ะ
วันนี้เรียกเมียคนที่สองก็คือดาที่อพาร์ตเมนต์แห่งเนี้ย เอามาสอบปากคำขยายผลเพิ่มเติม ค่ะ
ช็อกหนักขึ้นไปอีก ตอนแรกจะสอบแค่เคสที่ว่าฆ่าน้องโมเดล
ถูกต้องว่ารู้เห็นหรือเปล่าอะไรยังไงเพราะว่าแล้วเด็กสองคนมาอยู่กับตัวเองทีแรก
ดาบอกลูกอายุสิบสองเป็นออทิสติกใช่ไหม ชอบสร้างเรื่องชอบนี้มา
สอบไปสอบมาดาบอกว่า มีลูกกับเอ็มเนี่ยห้าคน อ่าแล้วไปไหนหมดล่ะ
คนตายหมดแล้ว เอ็มฆ่าลูกสี่คน ฮะเป็นอะไรตาย โอ้โหเป็นตำรวจก็ช็อกนะคะได้ยินประโยคนี้
ตำรวจเขาก็ไล่ต่อฆ่าเมื่อไหร่อะไรยังไงเขาก็ไปได้ปีพศมาว่าคนหนึ่งเกิดเหตุปีห้า
อีกคนห้าเจ็ดอีกคนนึงห้าเก้าอีกคนนึงหกหนึ่ง อืมมันโหต่อปีต่อปีเลยพี่อุ๋ย
ล่าสุดคือน้องโมเดลนี่ปีหกหกใช่ไหม ปีห้าหกปีห้าเจ็ดไล่ไปเด็กชายวัยสิบเดือนกับเด็กชายวัยหนึ่งเดือนเนี่ย
มันเคยเจอศพเด็กนิรนาม ในพื้นที่ที่ดาเนี่ย กับเอ็มเนี่ยเขาบอกเอาศพไปทิ้ง
แล้ววันนี้ก็เลยต้องไปหาตามคำที่สองคนนี้เขาบอกไงว่าเอาลูกนะวัยสามเดือนในตอนนั้นกับวัยห้าเดือนในตอนนั้นปีห้าเก้ากับปีหกหนึ่งเนี่ยเอาไปทิ้ง
ค่ะ ตรงจุดตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเขาก็ไปหากันเนี่ยจนค่ำวันนี้กำลังหากันอยู่
เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพวันนี้หน่อย
วันนี้ตำรวจเอาตัวออกมาจากห้องคุมตัวผู้ต้องหาตั้งแต่เช้า เพื่อเอามาสอบขยายผล
หลังจากจับได้เมื่อวานที่ห้างแถวรังสิตแล้วพาไปชี้จุดที่เอาลูกสาวไว้สองขวบ
ไปฝังโบกปูนที่กำแพงเพชร นี่วันนี้เอาตัวออกมา สอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะ
ตอนที่นำตัวมาจากห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสนบางเขนก็ ก้มหน้าก้มตาตลอดนะฮะ
ไม่ได้ตอบคำถามอะไรนักข่าวแต่ว่าสะอึกสะอื้นออกมา เหมือนจะร้องไห้
แต่เขามีอ้างเขาบอกเขาทำไปเนี่ยเขาทำร้ายลูกไปเนี่ย
เพราะว่าเขาเนี่ยต้องกินยาจิตเวท

เหรอคะ บอกต้องกินยาจิตเวท มีอาการป่วยทางจิต
หรือว่านางสาวเจษดาเมียคนที่สองของเอ็มมาสอบปากคำ
ขยายผลเพิ่มเติมก็อย่างที่บอก
มันอึ้งหนักไปกว่าเดิมอีก เพราะดาเนี่ยบอกนอกจากน้องโมเดลแล้วอืม
เอ็มเนี่ยยังฆ่าลูกที่เกิดกับเธออีกสี่คน เป็นผู้ชายทั้งหมด โอ้โห
ต่อเนื่องด้วยตั้งแต่ปี ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า และ หกหนึ่ง อายุตั้งแต่ หนึ่ง เดือนถึง สิบ เดือน
ค่ะ ทำร้ายลูกเสียชีวิตเสร็จแล้วเนี่ย
เอาศพไปทิ้งแถวพื้นที่จตุจักรกับพื้นที่สายไหม นี่ส่วนในเอ็มนะฮะ
ตำรวจวันนี้เอาตัวมาสอบปากคำขยายผลเพิ่มเติมอีกสี่ชั่วโมง
ก่อนจะคุมตัวออกมา อันนี้ขาออกนะฮะ นักข่าวก็พยายามสอบถามเหมือนเดิม
แต่ในเอ็มก็ก้มหน้าเหมือนเดิม
สี่ศพนี่เราเราลงมือเองเลยไหมพี่
สามศพนี่คืออยู่ที่ห้องเช่าที่พหลโยธินหมดเลยเหรอครับอยากจะขอโทษอะไรกับสังคมบ้างไหมพี่ ฮะอยากขอโทษอะไรไหมพี่ ก็ไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ ครับ ขณะเดียวกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับ จมนะเมียคนที่สี่นะ

ศพน้องโมเดลเนี่ยไปฝังโบกปูนอยู่ที่นั่นเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ก็ถูกคุมตัวอยู่ที่สอนอบางเขนเหมือนกันนะครับ

จากการสืบสวนสอบสวนพบว่าจุ๋มนี่ถึงขั้นเป็นคนไปซื้อปูนมาให้เอ็มเนี่ย
ที่เป็นสามี เอามาฝังมาโบกปูนอำพลางศพลูกสาววัยสองขวบของตัวเองเลยนะครับ
ก็ถูกคุมตัวนะแล้วก็เอามาสอบปากคำอีก
ช่วงสิบสี่นาฬิกาเนี่ยนะฮะที่ถูกนำตัวมาจากห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสอนอบางเขน
ก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรของนักข่าวนะฮะ
คือช่วงที่นี่นักข่าวพยายามสอบถามว่าเออมีอะไรจะขอโทษลูกสาวตัวเองไหม
คือจุ๋มไม่ได้ตอบแต่ว่าร้องไห้ออกมานะฮะ

ล่าสุดเมื่อ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจก็สอบปากคำจุ๋มเสร็จนะฮะพาตัวออกมานี่ก็
ผมก็พยายาม ไม่ตอบคำถามเรื่องราวต่างนะครับ
สื่อมวลชนแต่ว่าจากการสอบสวนเนี่ย

ปฏิเสธเรื่องทำร้ายลูกนะฮะจนเสียชีวิต
ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนตอนนี้ยังอยู่ที่สอนอบังเขนนะฮะในห้องคุมตัวผู้ต้องหา
ระหว่างที่ถูกคุมตัวในห้องคุมตัวผู้ต้องหาก็
ฝ่ายหญิงนี่คือจุ๋มนี่ก็เอาแต่ร้องไห้
ตัวในเอ็มเองก็พยายามปลอบใจเขาอยู่ห้อง

คือเอื้อมมือถึงกันจับมือกันได้ค่ะ

อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงพักนะ

ปลอบใจซึ่งกันและกันอย่างนี้เหรอคะ

ฆ่าลูกนะคือศพลูกไปฝังนะ

คนเห็นภาพนี้หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

แล้วมีใครเขาปลอบโยนลูกที่ตายไปบ้างอะ

พนักงานสอบสวนสนบังเขนก็บอกนะคะว่า

พบว่ามักจะทำร้ายร่างกายลูก
ตอนที่เมียออกไปทำงานตอนกลางวันค่ะ
เมียทำงานเอ็มอยู่บ้านนะคะ
ออกไปทำงานกลางวันปุ๊บเอาแล้วได้ทีตีลูกบ้าง
บอกว่าเวลาได้ยินเสียงเด็กร้องเนี่ยมันหงุดหงิด
แล้วก็รำคาญเลยลงมือทำร้ายร่างกาย

ก็เด็กก็ร้องตามภาษาเด็กไหมคะพี่อุ๋ย

ได้ยินปุ๊บหงุดหงิดได้ยินปุ๊บรำคาญก็ตี
อีกวันได้ยินอีกตีอีกเป็นแบบนี้ซ้ำจนเด็กตายอะค่ะ
ตอนเกิดเหตุทำร้ายลูกคนแรกตายในบ้านพักเมื่อปี ห้าห้า
ตอนนั้นเนี่ยดาก็คือภรรยาคนที่สองกลับมาเจอ
เอ็มก็ข่มขู่บอกอย่าไปแจ้งความ
แล้วก็บังคับให้ช่วยกันเอาศพไปทิ้งอำพราง ครับ
คนที่หนึ่งไปคนที่สองคนที่สองไปคนที่สามคนที่สาม ไปคนที่สี่ค่ะ
ทีนี้ดาก็ให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะบอกว่า
ถ้าไม่ทำตามที่เอ็มข่มขู่เนี่ย
บอกว่าเอ็มจะเอาเรื่องการทิ้งศพลูกคนแรกไปแจ้งความกับตำรวจ
หาว่าเธอมีส่วนร่วมแล้วก็จะติดคุกไปด้วยกัน
เธอก็เลยจำยอมต้องช่วยอำพรางศพลูกตัวเอง
ศพที่สองศพที่สามศพที่สี่ไปด้วย
แล้วก็ขู่ด้วยว่าจะไม่ให้เจอหน้าลูกที่เหลือ

ดาก็เลยบอกว่าจากคนแรกก็กลัว
ก็เลยทำตามคำสั่งเป็นคนที่สอง
เป็นคนที่สามเป็นคนที่สี่เป็นแบบนี้ค่ะ
คือจริงถ้าบอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้องแล้วรำคาญหรือว่าหงุดหงิดเนี่ย
ไม่ต้องมีไหมคะลูกน่าจะดีกว่า

ทำให้ตัวเองหุดหงิดแล้วต้องมาก่อเหตุฆ่าเด็กแบบนี้

ที่ถูกทิ้งในพื้นที่สนบางซื่อสองรายเนี่ย
พนักงานสอบสวนสนบังซื้อมีข้อมูลชนะสูตร
เก็บดีเอนเอของเด็กเอาไว้ด้วยที่ว่าตอนนั้นเจอเป็นศพรายญาตินะคะ
เดี๋ยวจะเอาดีเอนเอที่มีไปเปรียบเทียบกับดีเอนเอของเอ็มแล้วก็ดา
เพื่อพิสูจน์ความสัมพันธ์กันเป็นพ่อแม่ลูกถ้าใช่
ก็เป็นอันยืนยันได้ถึงเหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ
ส่วนลูกอีกสองคนของดายที่คาดว่าน่าจะเสียชีวิตและถูกฝังเอาไว้ที่สอนอสายไหม
ตอนนี้ยังไม่เจอสำนวนการชนะสูตรนะคะอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลด้วย
ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าเอ็มก็น่าจะทำให้ลูกอีกสองคนตายด้วยนั่นแหละ
แต่วิธีการก่อเหตุเนี่ยเดี๋ยวต้องสอบปากคำเอ็มอย่างละเอียดค่ะจากการตรวจสอบเขาบอกว่า
เขาป่วยจิตเวชใช่ไหมคะพี่อุ๋ย เขามีประวัติการเข้ารับการรักษาอาการทางจิตเวชที่โรงพยาบาลจริงๆนะคะ เดี๋ยวนี้ต้องขยายผลดูเพราะเขาบอกว่ารักษาอาการจิตประสาทแค่ครั้งเดียวเอง ครับ
แล้วก็ไม่เคยกินยาไม่เคยรักษาตัวต่อเนื่องด้วย
คือพบชนบอกว่ามีประวัติอย่างนี้
แต่ก็มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของรูปคดีหรอก

คือถ้าป่วยทางจิตจริงคุณก็ไปรักษาอาการ ใช่
หายเสร็จก็ต้องออกมา นะฮะ รับโทษ
ร่างของน้องโมเดลวัยสองขวบที่ถูกฆ่าโบกปูนที่เมื่อวานนี้
ไปขุดกันเจอนะคะครับล่าสุดเนี่ยถูกนำบรรจุใส่รังพลาสติก
ซิลมาอย่างแน่นหนาขึ้นกระบะเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำแพงเพชร
ไปส่งที่สอนอบังเขตแล้วนะคะ
ซึ่งตอนแรกเจ้าหน้าที่จะส่งไปที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์จังหวัดนครสวรรค์
แต่เพื่อความละเอียดก็เลยเปลี่ยนมาส่งโรงพยาบาลตำรวจแทนค่ะ
เท่ากับว่าที่แน่นะขณะนี้คดีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
จากการกระทำของในเอ็มที่เป็นพ่อเนี่ยนะ ค่ะ
พบชนที่เรียกประชุมชุดสืบสวนทางคดีวันนี้บอกว่ามันมีคนเกี่ยวข้องแน่ๆนะขณะนี้ละสามคน
ผิดมากผิดน้อยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงต้องขยายผล
ก็คือตัวในเอ็ม ตัวของจุ๋มใช่ไหมเมียคนที่สี่
กรณีของน้องโมเดลที่ฆ่าโบกปูนนะฮะแล้วก็ตัวของดา

เพราะว่ามันมีเรื่องของเด็กที่ถูกทำร้ายแล้วก็เด็กที่เสียชีวิตไปสี่คน
ว่าทำไมไม่บอกหรือว่ามีความเกี่ยวข้องแบบไหนอะไรยังไง
กำลังขยายผลอยู่นะฮะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยค่อยติดตามไปนะฮะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เด็กที่เสียชีวิตนะฮะลูกของนายเอ็มที่ยังอยู่
ค่ะ มีสิบนะเมียสี่คนลูกสิบคน ตายไปห้า สิบคน
รอดอยู่ห้าค่ะส่วนของจุ๋มเนี่ยเขามีลูกติดของเขาอยู่คนหนึ่ง
อันนี้ไม่เกี่ยวกับในเอ็มค่ะที่เหลือห้าคนเนี่ย
รอดมาได้ยังไงเนี่ยนักข่าวเราลงไปเราตามไป
นะฮะเดี๋ยวท่านคอยดูกันแล้วกันแต่ว่าดูตรงนี้ก่อนพนักงานสอบสวน
สนบังเขนเนี่ยบอกว่า จากการ สอบสวน ล่าสุดเนี่ยนะครับ
ประวัติของในเอ็มเนี่ยนะครับอ่าที่ก่อเหตุตรงนี้นะ
สะเทือนขวัญเหลือเกินเนี่ยนะครับในเอ็มส่องศักดิ์นะฮะ
ปัจจุบันอายุสี่สิบหกปีเขามีอาชีพอ่าขับรถส่งของ อ่า ค่ะ
ของบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งนะฮะเป็นลักษณะรถส่วนตัวไปขับ
เนี่ยนะฮะ มีเมียมาสี่คนนะฮะลูกสิบคนจากเมียทั้งสี่คนนะ
ในสิบคนนี้เป็นผู้หญิงสามผู้ชายเจ็ดนะครับ
เมียคนแรกชื่อนางสุรินัน เป็นคนจังหวัดตรัง
คบหากันเมื่อยี่สิบปีก่อนมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน
ปัจจุบันลูกชายคนนี้อายุยี่สิบปีนะครับเมียคนที่สองชื่อนางสาวเจษดานะครับ
เป็นชาวชุมพรนะฮะคบหาอยู่กินกันตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
มีลูกด้วยกันห้าคนเป็นเด็กผู้หญิงหนึ่งคน
ก็คือน้องวิยาดาอายุสิบสองปีนะครับ
คนที่วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือนะฮะที่เหลือเป็นผู้ชายสี่คนนะครับ
ซึ่งทั้งสี่คนเสียชีวิตหมดแล้วนะฮะคือเด็กชายศักดาเสียชีวิตตอนอายุหกเดือนนะครับ
เด็กชายธีรภาพตอนนั้นอายุหนึ่งเดือนเท่านั้นเด็กชายธนาทรัพย์เสียชีวิตอายุสามเดือน
เด็กชายนัทพงศ์เสียชีวิตตอนอายุเพิ่งห้าเดือนโอ้โห
เมียคนที่สามชื่อนางสาวสลินยานะครับเป็นชาวจังหวัดตรังนะครับ
คบหาอยู่กินกันก็ตั้งแต่เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ
มีลูกด้วยกัน หนึ่งคนนะฮะซึ่งไทม์ไลน์เนี่ยคนนี้จะคาบเกี่ยวกับ
เจษดาที่เป็นเมียคนที่สองนะฮะ ลูกหนึ่งคนเนี่ยคือเด็กชายธีรวัตรอายุสิบขวบนะครับ
ขณะเดียวกันนะฮะคนนี้รอดชีวิตนะฮะกับเมียคนที่สามเนี่ยนะฮะ
แล้วก็คนสุดท้ายก็คือนางสาวสุนันหรือว่าจุ๋มเป็นชาวกำแพงเพชร
มีลูกด้วยกันเนี่ยสามคนนะฮะ

ปริชัดดานะครับอายุสามขวบปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่นะฮะ
คนที่ไปเจอพร้อมกับน้องอายุสิบสองอะ แต่คนนี้ตาบอดนะ ค่ะ
คนนี้ก็อาการหนักเห็นบอกมีปากแหว่งเพดานโหวแล้วก็ตาบอดใช่ไหมคะ
อีกคนนึงเนี่ยเป็นเด็กหญิงนะฮะ น้องเนธขวัญสุดาหรือว่าน้องโมเดลอายุสองขวบ
ที่ไปเจอถูกฆ่าแล้วก็เอาไปโบกปูนนะฮะ
อีกคนนึงยังมีชีวิตอยู่นะฮะเด็กชายนันทชัยนะครับอายุหกเดือนนะฮะอยู่กับญาติอยู่กับคุณยายที่จังหวัดพิจิตรนะครับ
คือแม้ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าในเอ็มเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตอะไรหรือเปล่านะฮะ
ตามที่เขาบอกเล่าเนี่ยแต่เจ้าตัวก็อ้างว่าเขาป่วยป่วยทางจิตแล้วก็ขาดยา
แต่ทางครอบครัวนะครับรวมถึงญาติญาติฝั่งเมียในเอ็มเนี่ยบอกว่าในเอ็มเนี่ยปกติเป็นคนเงียบ
เก็บตัวไม่ชอบสูงสิงกับใครนะลูกเนี่ยกลัวในเอ็มหมดเพราะในเอ็มเนี่ยถ้าลูกร้องไห้งอแงจะถลึงตาจะชี้นิ้วใส่ลูกทันที
ทำให้ลูกเนี่ยกลัวมาก ส่วนแนวทางการสืบสวนนะครับพบมูลเหตุจูงใจ ที่ในเอ็มทำร้ายลูกนะฮะ
คือในเอ็มเนี่ย ชอบคิดนะหรือว่าเข้าใจไปเอง ว่าลูกที่เกิดกับเมียทั้งสี่คนไม่ใช่ลูกของตัวเองเลย
พอเด็กร้องไห้งอแงก็เลยจะหงุดหงิดแล้วก็พานทำร้ายร่างกาย บางคนก็หนักมือถึงขั้นเสียชีวิตนี่นะฮะไทม์ไลน์การเสียชีวิตของเด็กทั้งห้าคนนะครับ
ตามข้อมูลจากชุดสืบสวนนะครับท่านผู้ชมครับ คนแรกเนี่ยก็คือน้องศักดิ์นะฮะ หรือว่าน้องศักดาเป็นลูกชายของนายเอ็มกับนางสาวเจษดานะครับ
ขณะเกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นปีสองห้าห้าหกเด็กเพิ่งอายุหกเดือนนะครับ
ในเอ็มอ้างว่าลูกชายคนนี้เสียชีวิตตอนเกิดเหตุเนี่ยคือตึกชื่อตึกป้าเพชรเป็น
จนเสียชีวิตแล้วนะครับก็เอา ร่างของเด็กเนี่ย
ขึ้นรถตู้เอาไปทิ้งหลังสวนสาธารณะจตุจักรนะฮะซึ่งตรงนี้
จะไปอยู่ในเขตความรับผิดชอบของสนบังซื้อแล้ว
นะครับ ส่วนน้องทีนะครับหรือว่าเด็กชายธีรภาพเป็น
ลูกของเอ็มกับเจษดาเหมือนกันน้องทีนี่เสียชีวิตตอนปีห้าเจ็ดนะฮะ
แถวหลังตลาดสี่มุมเมืองนะครับซึ่งจะไปอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของ
สพคูคศปฐุมธานีโดยหลังจากทำร้ายน้องทีจนเสียชีวิต
เอ็มบอกว่าขี่จักรยานยนต์เอาร่างของลูกไปนะแล้วไปโยนทิ้งในที่รกร้าง
ริมถนนพะหนโยธินใกล้กับปั๊มแห่งหนึ่งซึ่งปั๊มแห่งนี้
จะอยู่ในท้องที่ของสอนอสายใหม่นะครับ คนต่อมาก็คือน้องธนานะครับ
ชื่อจริงคือเด็กชายธนาทรัพย์เป็นลูกของเอ็มกับ เจษดาเหมือนกัน
เสียชีวิตในปีห้าเก้า ตอนนั้นน้องเพิ่งอายุสามเดือนนะฮะ ตามคำให้การของ ของทาง
ในเอ็มกับ เจษดาเนี่ยเมียคนที่สองเนี่ย บอกว่าเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นที่ตึกป้าเพชร
พฤติการอำพลางศพก็คล้ายกับลูกคนแรกคือเอาขึ้นรถตู้นะหลังจากเด็กเสียชีวิต
แล้วเอาศพไปทิ้งแถวสวนสาธารณะจตุจักร น้องนัท เด็กชายณัฐพงศ์นะฮะเป็นลูกของเอ็มกับเจษดาเหมือนกันนะ
เสียชีวิตปีหกหนึ่งตอนนั้นเด็กอายุเพิ่งห้าเดือนนะฮะเสียชีวิตในตึกพระเพชรเหมือนกันในอพาร์ทเมนต์
แถวผลโยธิน แล้วก็คล้ายกับการอำพลางศพของเด็กอีกคนนึง
ก็คือขี่จักรยานยนต์ เอาเด็กเนี่ยไปโยนทิ้งในป่ารกร้างข้างถนนผนโยธินท้องที่ของสอนอสายไหม
คือตัวในเอ็มเนี่ยยืนยันว่าขณะก่อเหตุนางสาวเจษดาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่จะบังคับนะ ให้เมีย กับลูกอีกคนนึงที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ไปด้วยกัน
เพื่อจะเอาร่างของเด็กที่เป็นน้องเนี่ยเอาไปทิ้ง
ส่วน ศพสุดท้ายคือศพที่ห้า เป็นลูกของนายเอ็มกับจุ๋มเมียคนสุดท้ายเมียคนที่สี่ไม่รู้สุดท้าย
นายเอ็มบอกว่าเมื่อเดือนพฤษภาคมนะฮะก่อเหตุตั้งแต่พฤษภาคมนะ ปีหกหกนี่แหละนะครับ เขาพลั้งมือตีลูกจนตาย ค่ะ
จากนั้นก็นำร่างของลูกเนี่ยใส่รถ
แล้วขับไปที่บ้านเกิดของจุ๋มที่กำแพงเพชร เอาไปฝังดินหลังห้องครัว
โดยจุ๋มก็รู้เห็นด้วยด้วยการไปซื้อปูนมาฉาบนะมาโบก
อ้างกับครอบครัวว่าจะทำห้องให้มันดีบอกกับญาติญาติว่า
ส่วนน้องโมเดลเนี่ยไปอยู่กับพี่สาวของนายเอ็ม
แล้วโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ ค่ะ
คือชุดสืบสวนบอกว่าในเอ็มสารภาพบอกว่า
พอโบกปูนอะไรเสร็จเรียบร้อยฝังร่างลูกเสร็จเนี่ย
ก็กลับมาทำมาหากินต่อที่กรุงเทพใช้ชีวิตตามปกติ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ อยู่ที่กรุงเทพอืมอ่า
นี่แล้วก็วันนั้นก็เลยแวะไปหาดาเมียคนที่สอง
อืมที่ลูกสาวอายุสิบสองอยู่ด้วยแล้วก็เอาลูกของจุ๋มไม่รู้
ลูกของจุ๋มอายุสี่ขวบเนี่ย อุ้ม คืออุ้มไปด้วย
ไม่รู้อุ้มไปให้ดาไว้ตอนไหน
ก็กลายเป็นว่าเนี่ยด่าพอในเอ็มออกจากห้องไป
น้องวันนั้นเขาทนไม่ไหวเขาวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือชาวบ้าน
ค่ะ แล้วบอกเนี่ยมีน้องของหนูอีกคนนึงอายุสี่ขวบ
ถูกจับแช่กระมังอยู่ในห้อง อืม

คือต้องบอกว่าน้องผู้หญิงวัยสิบสองขวบที่เป็นคนวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
จนกระทั่งเรื่องถึงคุณกันจอมพลังแล้วก็ไปช่วยกันออกมาได้เนี่ย คนนี้ใช่ไหมเนี่ย

อุ๋ยคือน้องน่าสงสารมากนะนอกจากน้องจะถูกทำร้ายจนเนี่ย
รอยแผลเต็มตัวขนาดนี้แล้วอะคือน้องบอกว่า น้องเห็นเหตุการณ์หมดนะคะ
ที่พ่อเอาร่างน้องทั้งสี่คนไปทิ้งแต่คิดว่าก็น่าจะจำอะไรได้ไม่มาก
หรือต่อให้จำได้น้องก็คงไม่อยากจำอะ มันหลายปีอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าแม่ก็ไปบอกว่าน้องเป็นออทิสติกใช่ไหม
ไปบอกกับคนอื่นแบบนั้นอีกซึ่งหลายคนก็แสดงความคิดเห็นกันมาว่า
เด็กที่เป็นออทิสติกจะวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้เหรอ
คืออ้างว่าลูกเนี่ยออทิสติกชอบทำร้ายตัวเองชอบ เอาเทียนมาหยดใส่ร่างกายตัวเองอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไปสร้างเรื่องสร้างราวซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้น้องที่รอดชีวิตมีน้อง
น้องคนนี้ใช่ไหมที่อายุสิบสอง แล้วก็คนนี้สี่ขวบ
แล้วคนแล้วก็คนสี่คนที่สี่ขวบแต่คนที่สี่ขวบนี่ก็โอ้โหอาการหนักเหมือนกัน
คือตอนที่น้องสิบสองวิ่งออกมาเนี่ยบอกว่าในห้องเนี่ยไปช่วยน้องหนูด้วยอีกคนนึง
ก็คือคนนี้ ถูกจับแช่กระมังอยู่แล้วก็ตาบอดเพราะว่าพ่อเนี่ยฉีดน้ำใส่
ใช่ซึ่งคนนี้เนี่ยคือลูกของจุ๋มเมียคนที่สี่นะคะ ซึ่งไม่รู้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะที่อพาร์ตเมนต์ของดา
ประเด็นคือน้องรอดชีวิต แต่ก็ไม่รู้ว่า คืออาการน้องสาหัสอะพี่อุ๋ย
คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแล้วน้องจะยังไงน้องจะหายดีไหมหรือแบบไหนเพราะน้องตาบอดด้วยอะไรด้วยนะคะ
นี่คุณกันต้องอุ้มออกมาครับอะอีกคนนึงคือน้องวัดใช่ไหมลูกของเอ็มกับภรรยาคนที่สาม
น้องอายุสิบขวบตอนนี้น้องก็อยู่กับคุณแม่ แล้วสุดท้ายก็คือลูกชายคนโตของเอ็มกับจุ๋มตอนนี้
ขออภัยไม่ใช่ลูกชายคนโตลูกชายของเอ็มกับจุ๋มอายุหกเดือน คนนี้อยู่กับญาติ
ค่ะ ก็ถ้าจะรอดชีวิตอีกคนนึงก็นู่นเลยลูกคนแรกเลยกับเมียคนแรก ใช่
ซึ่งเป็นลูกชายอายุยี่สิบ คือเอาว่า ถ้า ลูกไม่ได้อยู่กับเอ็มอะ รอดแน่นอน อืม
จริงน้องวัยสิบสองขวบสิบสองปีกับสี่ขวบเนี่ย
คือถ้าน้องไม่สามารถวิ่งออกมาจากบ้านแล้วขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านได้เนี่ยเผลอๆอะค่ะพี่อุ๋ย อืม
อาจจะไม่รอดก็ได้ อ่าอันนี้ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งงงนะที่หน้าจอเนี่ย
คือเขามีลูกสิบคนเราแบ่งให้เป็นฝั่งผู้ชายเจ็ดกับผู้หญิงสาม ค่ะ
ผู้ชายเจ็ดเนี่ยรอดอยู่สาม ผู้หญิงสามรอดอยู่สอง ค่ะ
จริงก็คือมีสิบคนรอดห้า อ่าทุกผู้ชมครับทางคดีนะฮะ ใช่ค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะครับ อ่าวันนี้ก็นำทีมไปตรวจพิสูจน์
หลักฐานต่างต่างนะฮะเพื่อจะขยายผลเพิ่มเติมช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
ดูช่วงบ่ายก่อนนี่นะฮะ พลโนตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานนำตำรวจ ชุดพิสูจน์หลักฐานชุดสืบสวน นะ
ซอยผลโยธินสี่สิบแปดของในเอ็ม นะ นี่ไปเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมเป็นจุดแรกนะฮะ
นี่เป็นจุดที่เกิดเหตุทำร้ายร่างกาย น้องอายุสิบสองปีน้องวินะครับ
กับน้องมิ้นวัยสี่ปีนะครับเพื่อจะไปดูว่ามันมีอุปกรณ์อะไร
หรือไม่อย่างไรนะฮะเอามาเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดี
ใช้อะไรทำร้ายเด็กบ้าง ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย ผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบาน ได้เรียกประชุมชุดสืบสวนสอบสวน เพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน
ในคดีให้รอบครอบรัดกลุ่มทุกมิตินะฮะแล้วก็จะดำเนินคดีนะ
กับคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันก็ยังมี
ปริศนาที่ต้องสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเด็กอีกสี่คน
ที่ในเอ็มเคยก่อเหตุเอาไว้นะครับ ทางผบชนบอกว่า
เรื่องต้นในขณะนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าน้องโมเดลเนี่ย
เสียชีวิตที่กรุงเทพ แล้วถูกนำไปฝังที่กำแพงเพชร
หรือเสียชีวิตในพื้นที่กำแพงเพชรแล้วฝังที่นั่นเลย
แต่ในเอ็มพ่อของเด็กสารภาพว่าเด็กทั้งสี่คนที่เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกตรงนั้น
ธิดาเมียคนที่สองก็บอกด้วยเนี่ยพลตรีนพสินนะฮะรองพบชนบอกว่า
ก็ต้องไปขยายผลต่อว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วก็ยังมีการสั่งการให้ชุดสืบสวน
ไปขยายผลว่านอกจาก ในเอ็มนะกับจุ๋มหรือว่าดาด้วยเนี่ยยังมีคนอื่นช่วยอำพลางศพ
อะไรยังไงอีกไหม ตัวของจุ๋มเมียคนที่สี่ของในเอ็มให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะครับตำรวจบอก
ตัวในเอ็มเนี่ย ให้การในบางเรื่องเท่านั้น นะ แล้วก็ยังไม่มีเรื่องให้ชวนสงสัย
ว่าจะไม่ใช่ลูกอะไรของตัวในเอ็มเลยนะฮะทั้งหมดคือลูกของนายเอ็มตำรวจบอก
จากการตรวจสอบประวัติในเอ็ม เคยรับยา ทางจิตเวชจากแพทย์จริงเมื่อปี สองพัน
ไปครั้งเดียวแล้วไม่ไปอีกเลยหยุดการรักษาไปเลย ตำรวจบอกเดี๋ยวต้องตรวจสอบประวัติ ค่ะ
ทางคดีย้อนหลังเพิ่มเติมนะฮะ ซึ่งล่าสุดพบว่าในเอ็มไม่เคยมีประวัติถูกดำเนินคดีอะไรนะครับ
เพราะมันไม่เคยรู้เหตุมาก่อนไงใช่ไหมมารู้อีกทีก็ตอนนี้ก็ช็อกเลยเนี่ยค่ะโอ้โหแล้วเมียเนี่ย
คนที่สองดาเนี่ยเก็บไว้ได้ยังไงเรื่องนี้ใช่ไหม คือต้อง ต้องทนยังไงนั่นลูกแท้ๆที่คลอดออกมาด้วยนะ
คนแรกตั้งแต่ปีห้าหกอะ ท่านผู้ชมครับ ศพของเด็กสองรายนะฮะที่บอกว่าเอาไปทิ้งในพื้นที่สวนจตุจักรนะฮะ ค่ะ
ท้องที่สอนอบางซื่อนะครับ แพทย์ได้ทำรายงานการชนะสูตรไปยังพนักงานสอบสวนสอนอบางซื่อนะฮะ
ซึ่งไปตรวจสอบแล้วพบว่ามีร่องรอยบาดแผลการถูกทำร้าย ที่ศีรษะของเด็กทั้งสองรายนะครับ เพราะว่า ในสี่คน ของ ดาเขาเนี่ย
ไปเจอศพก่อนหน้านี้สองคน ตอนนั้นเป็นศพนิรนามเขาก็ย้อนไปดู รายงานการสอบสวนที่พบในตอนนั้น
พบว่ามีการทำร้ายที่ศีรษะของเด็กทั้งสองราย เช้าวันนี้พิสูจน์หลักฐานนะครับ
มาเก็บตัวอย่างดีเอ็นเอของเอ็มแล้วก็ดานะฮะเมียคนที่สองแม่ของเด็ก ทั้งสี่รายนะฮะ
เอาไปเปรียบเทียบกับ ดี เอ็น เอ ของเด็กนะที่เจอก่อนหน้านี้สองราย เดี๋ยวผลน่าจะออกวันพฤหัสบดีก็คือพรุ่งนี้ในช่วงบ่าย
เพื่อจะยืนยันว่าเด็กศพนิรนามสองศพนั้น
ตามคำบอกเล่าของเขาที่ทิ้งตรงนี้แล้วเคยเจอจริงเนี่ยตอนนั้นน่ะ

ส่วนตัวดาไม่เคยแจ้งความนะฮะแต่สารภาพอ้างว่าถูกขู่ใช่ไหม

ถูกขู่ให้ช่วยเอาศพของลูกเนี่ยใส่ถุงดำไปทิ้ง
โดยบอกว่าเอาไปทิ้งแถวสารพระภูมิในซอยผลโยธินห้าสิบด้วย
ถามว่าเอ้า มีจตุจักรสองศพอีกสองศพทิ้งแถวพหลโยธินซอยห้าสิบ
แถวนั้นมีสารพระภูมิท้องที่สอนอสายไหมไปทิ้งตรงนั้นทำไม
ดาบอกว่ายังไงรู้ไหม อยากให้ตายายเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย ยังไงคะ
ช่วยปกปักรักษาลูก ปกปักอะไรอะคะ
รับบางเรื่องนะครับในการถามถ้าเกิดว่าเรามีหลักฐานที่จะชี้นำ
ชี้ยันให้เขายืนยันชี้อย่างเงี้ยเขารับนะครับแต่เรื่องอื่นยังไม่รับนะครับ
ก็บอกว่าถูกสามีนะครับบังคับนะครับให้เอาไฟไปจี้ตัวเองบ้าง
ไปเอาเหล็กแหลมมาบ้างแล้วไปจิ้มไฟแล้วมาประทับกับตัวเอง
ถึงประเด็นมูลเหตุที่บอกว่าไม่สงสัยว่าไม่ใช่ลูกตัวเองบ้างไหมครับเจ้าตัว
ยังไม่ยังไม่มีประเด็นนี้
เรารู้ว่าลูกตายแล้วใช่ไหมครับก็คืออยากให้สารพระภูมิ
ช่วยปกปักรักษาลูกเพราะฉะนั้น

เพราะฉะนั้นเราก็ไปเจอ ไปดูว่าศาลพระภูมิยังอยู่ไหม
ครับเป็นประมาณนี้ นี่

โอ้โหบอกลูกตายแล้วเลยเอาไปทิ้งตรงนั้น
อยากให้สารพระภูมิช่วยปกปักดูแลลูก
ลองไปถามสารอาญาดูนะคะว่าท่านจะมองยังไง

ไม่ใช่ไปบอกเจ้าที่ต้องไปบอกเจ้าหน้าที่
ท่านผู้ชมครับคุณกันจอมพลังนะฮะ
อันนี้ต้องชื่นชมคุณกันเลยนะจุดเริ่มต้นเลยนะ

ใช่ที่ไม่นิ่งดูดาย วิ่งออกมาแล้วขอความช่วยเหลือเขาก็ประสานคุณกันจอมพลังก็มาช่วย ค่ะ
แม่เด็กพูดจริงหรือเปล่าหรือว่าไปเชื่อแม่เด็กเชื่อพ่อเด็กนี่ยุ่งเลยนะฮะ
หรือบางคนบอกเรื่องในครอบครัวไม่ยุ่งดีกว่าไม่ก้าวไก่ดีกว่าแบบนี้
วันนี้คุณกันจอมพลังก็ไปหาหลักฐานต่างเพิ่มเติมกับตำรวจด้วยนะครับ

คือตอนที่ไปช่วยเด็กจากที่พักในซอยผลโยธินสี่สิบแปดเนี่ย

ถูกจับขังในห้องน้ำถูกจับแช่น้ำจนเนื้อตัวเปื่อย

ถูกไฟแชคเนี่ยเผา

ทั้งสองคนเลยนะทั้งอายุสิบสองกับสี่ขวบเนี่ย
ภาพที่ไปช่วยเนี่ยชาวบ้านเห็นบอกโอ้โหตามตัวเด็กมีแต่ร่องรอยบาดแผล
สอบถามเด็กในวันนั้นคุณกันบอก
เด็กบอกพ่อกับแม่หนูเนี่ยทำร้ายหนูเผาหนูด้วยขังหนูเอาไว้
ถามนานหรือยังบอกนานแล้วตั้งแต่เด็กจนโต
โอ้ย เนี่ยคนนี้อายุสิบสองอะตั้งแต่เด็กจนโตอะกี่ปีอะ อีกคนสี่ขวบอะ ค่ะ
แล้วบอกว่าพ่อเนี่ยนะ
ขังหนูไว้ในห้องน้ำตลอดเลยจนหนังเปื่อยแช่น้ำจนหนังเปื่อย แถมยังมีน้องอีกคนนึง อืม
เป็นเด็กหญิงอายุสี่ขวบ ตอนนี้นอนนิ่งสภาพไร้เรี่ยวแรง ถามทำไมคุณกันบอกตอนนั้นเด็ก
คนโตเนี่ยพี่สาวบอกพ่อเนี่ยเอาน้ำเนี่ย ฉีดตาน้องหนูจนตาน้องหนูบอด
แล้วจับแช่น้ำจนแบบเนี่ยนอนนิ่ง เปื่อยหมดแล้ว ตัวเปื่อย
คุณกันจอมพลังบอกว่ามีเพื่อนบ้านของในเอ็มเนี่ย แจ้งมานะบอกให้มาดูเด็กหน่อย
ถูกทารุณอย่างหนัก เขาก็เลยมาดูนะฮะ เลยอยากตั้งคำถามว่าถ้าหากวันนั้น
เขาไม่ไปช่วยเด็กคนนี้กันเนี่ย ถามว่าณวันนี้ชะตากรรมของเด็กจะเป็นยังไง
จะยังมีชีวิตกันอยู่ไหมอะ แล้วบรรดาเมียเมียเนี่ย ของในเอ็มเนี่ย
หรือว่าแม่ของเด็กทั้งหลายเนี่ย สรุปคือรักผัวมากกว่าลูกตัวเองใช่ไหม
ค่ะ เอาอย่างดาเมียคนที่สองลูกสี่คนตายเนี่ย จะไม่รู้ไม่เห็นเลยเหรอ
วันนี้บอก เขาบังคับ ให้เอาศพลูกไปทิ้ง ไม่งั้นเดี๋ยวจะโยนข้อหาว่าเกี่ยวพัน
เรื่องลูกคนแรกที่ฆ่าตาย อย่างนี้คือยังไงคุณกันถาม หรือจุ๋มเมียคนที่สี่ ก็เลยกลัว
ลูกสาวน้องโมเดลในเอ็มทำร้ายแล้วก็เอาไปโบกปูนที่บ้านตัวเองที่กำแพงเพชร
ตัวเองเป็นคนไปซื้อปูนอะ อย่างนี้มันคือยังไง รักผัวมากกว่าลูกใช่ไหม ค่ะ ก็ร่วมมือกับ
ผัวไหมล่ะ ตัวในเอ็ม บอกวันนี้บอกผมป่วยจิตเวชผมต้องกินยา คุณกันบอกใครจะไปเชื่อ
พฤติกรรมเนี่ยมันบ่งบอกว่ามีสติครบถ้วนทุกอย่างนะ คนถามด้วยซ้ำมาว่าเอ็มกินยา
หรือเอ็มเสพยากันแน่ คุณทำร้ายเด็กคุณขับรถหาที่เอาร่างเด็กไปทิ้ง เอาร่างเด็ก
ไปอำพางอย่างลายล่าสุดเนี่ยขับไปถึงกำแพงเพชรอะ ขุดหลุมโบกปูนฝังได้อะ อย่างนี้
คุณจิตเวทเหรอ ฟังไม่ขึ้นนะคะ รักขนาดว่า ลูกตัวเองเนี่ยจาก แล้วพวกท่านทุกคนเนี่ยที่เป็นเมียเมียเนี่ย รักผัวมากขนาดนั้นเลยเหรอครับ รักผัวมากกว่า
ครับ ฮะรักขนาดว่า ลูกตัวเองเนี่ยจากโลกใบนี้ไปแล้วเนี่ย ท่านยังไปช่วยกันซื้อปูน
ช่วยกันกบช่วยกันเก็บ เด็ก เนี่ยถูกทำร้ายถูกเนี่ยมีรอยบาดแผลเต็มตัวเนี่ย
ท่านยังบอกว่าผัวท่านรักลูกมากอีกหรือครับตอนนี้เด็กจากโลกไปห้าคนแล้วนี่เรียกว่ารักลูกมากไหมครับ
เคสที่แย่ที่สุดในชีวิตผมที่เคยทำเลย แบบ เลวซามที่สุดอะนะครับ เด็กไม่มีโอกาสที่จะได้สู้เลย
ไม่มีการเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้ตัวเองได้เลย
นี่คุณกันไปช่วยมาหลายเคสหลากหลายกรณีนะบอกนี่มันโหมันแย่ที่สุดเท่าที่เคยเจอเลย
พี่อุ๋ยเชื่อไหมคือปกติเวลามีข่าวแบบทำร้ายร่างกายเด็กตีลูกหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือพูดตรงนะอย่างในออนไลน์ใน เฟซบุ๊กไลฟ์ใน ยูทูบไลฟ์เนี่ย
คนคอมเมนต์มาด่าด่าแบบออกอากาศไม่ได้อะ

เคสนี้มิ้นนั่งไล่อ่านดูทุกคนบอกไม่รู้จะสัญหาคำไหนมาด่า
คือมันหนักหนาสาหัสจนไม่รู้จะเอาคำไหนที่มันเหมาะสมกับการกระทำของเอ็มมาด่าค่ะ

เราไปสอบถามเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กับหอพักซอยพหลโยธิน สี่สิบแปด ก็คือหอพักของดานะคะ
เขาบอกว่าเพื่อนบ้านบอกว่าก็คือที่อยู่เนี่ยก็จะเขาอยู่หลังหอพักฝั่งมุมห้องเอ็มพอดี
จะได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่เป็นครั้งคราวก็บ่อยอะแหละ
และเป็นเสียงเด็กร้องแบบเจ็บปวดทรมานนะคะ
แต่เขาบอกเขาไม่รู้หรอกนะว่าเสียงมันมาจากห้องไหนมาจากอะไรยังไงแบบไหน
คือแต่ได้ยินอยู่บ่อยจนกระทั่งเห็นข่าวที่คุณกันจอมพลังเข้าไปช่วยเหลือ

แล้วเขานึกย้อนกลับไปได้ยินเสียงร้องที่เขาได้ยินอยู่บ่อยแล้วนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้น

ได้ยินสองสามครั้งแล้วก็อยู่ก็ พอ
ดังเด็กเจ็บปวดนะนี่
ถ้าดูข่าวแล้วว่าว่าเขาเอาน้ำฉีดใช่ไหมนั่นน่ะ
ถ้าเป็นโดนหน้าตาเราก็ยังหนีแสบนะนี่มันเป็นเด็กไงมันก็ต้องเจ็บปวด
ก็ยังบอกว่าทำไมถึงรังแก่เด็กให้เด็กร้องขนาดนี้
ก็ยังพูดอยู่คนเดียว ทีนี้พอมารู้ข่าวนอนไม่หลับเลย อืม คิด
เพื่อนบ้านอีกคนก็เล่านะคะว่านอกจากจะได้ยินเสียงเด็กร้องแล้วเนี่ย

ลูกชายคนโตของเอ็มเคยออกมายืนอยู่ริมหน้าต่างนะ
เขาบอกว่าแววตาเนี่ยดูนิ่งแล้วก็เศร้าแต่ไม่เคยเอ่ยปากหรือว่าพูดอะไรด้วย
พอเธอออกมายืนสบตาเห็นเด็กคนนั้นเนี่ยน้องก็จะเดินกลับเข้าไปในห้อง
ส่วนเสียงเด็กร้องคิดว่าน่าจะเป็นของน้องวัยสี่ขวบนั่นแหละค่ะ
จากนี้เขาบอกว่าเคยได้ยินเสียงเข้าสารดังกระทบหลังคาบ้าน
ก็งงว่าเอ๊ะมายังไงก็เดินออกไปดู
เห็นน้องวัยสิบสองปีอะน้องผู้หญิงอะค่ะครับ
โปรยข้าวสารออกทางหน้าต่างที่อยู่หลังห้อง
คือไม่รู้ว่าน้องโปรยให้อาหารนกหรือว่าโปรยขอความช่วยเหลือหรือหรือทำอะไรอะ
เด็กมันคงเหงาอะเนอะนกมันบินผ่านมันก็โปรยข้าวสารลงมา
อันนี้เราก็สงสัยได้ยินเสียงข้าวสารมาลงบนหลังคามันก็ดังกล่าวกล่าวกล่าวก็ออกไปดู
แรกก็ไม่รู้หรอกแต่ตอนหลังก็มาเห็นว่าเขาป่วย
เพราะเสียงมันไม่ใช่เด็กโตมันเป็นเสียงเด็กเล็กแต่เราก็ไม่เคยรู้ว่าห้องนี้มันมีเด็กเล็ก
เราไม่เคยรู้ไง ใช่เด็กคนนี้แหละ
จะเป็นการส่งสัญญาณของน้องจริงเนี่ย
แสดงว่าเด็กอาจจะไม่รู้ว่าจะสื่อสารยังไง
คนเห็นคนก็อาจจะไม่รู้ว่าเด็กโปรยข้าวสารเล่นหรือว่าเด็กเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ตะโกนร้องก็คงไม่ได้เพราะว่าพ่อก็อยู่ในบ้านด้วย
จริงมันมีถ้าคุณผู้ชมจำได้ก่อนหน้านี้มันจะมีเคสที่เป็นไวรัลเลยค่ะ
ที่เขาบอกว่ามีการทำสัญลักษณ์มือค่ะที่เป็นการบ่งบอกว่าขอความช่วยเหลือ
บอกว่าเป็นสัญลักษณ์สากลเลย คือชูห้านิ้วอย่างนี้ค่ะ ครับ
ชูห้านิ้วแบบนี้แล้วก็เก็บนิ้วโป้งแล้วกำมือ
อย่างนี้นะ ทำแบบนี้ติดติดกัน แบบนี้ค่ะ
ใช่เป็นชูห้านิ้วใช่ไหมคะเก็บนิ้วโป้งเข้าไปเหมือนเป็นเลขสี่แล้วกำมือ
อย่างนี้เลยนะ คือถ้าน้อง ใช่ค่ะ
น้องเด็กทั้งหลายหรือว่าจะคุณผู้ใหญ่ก็ได้ถ้ามันอยู่ในสถานการณ์ที่เราไม่สามารถตะโกนบอกได้
ไม่สามารถแบบ คือบางทีเขาก็ไม่รู้ว่า
เราเป็นอะไรให้หาทางอาจจะไม่ต้องชูเข้ามากันหาทางให้คนให้คนรู้ว่า
ทำอย่างนี้ไปเรื่อย เราต้องการความช่วยเหลือแล้ว
อย่างนี้เขาก็จะรู้ นะ ท่านผู้ชมครับ
ย้อนไปดูหน่อยอย่างที่บอกนะฮะถ้าย้อนไปดูเรื่องของ
เด็กสี่คนค่ะลูกของในเอ็มกับดาค่ะ

เจอศพไปก่อนหน้านี้สองเป็นศพรายญาติแล้วเขาก็มาย้อนคดี
ในวันนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับถ้าย้อนไปเลยเนี่ยนะ
ศพนึงเนี่ยมันมีปี๕
นะฮะนี่ท่านผู้ชมตรงนี้เห็นไหมฮะ ตั้งแต่ปีห้า
ความจริงน้องหกเดือนตอนนั้นน้องศักดิ์เนี่ยอายุเพิ่งหกเดือนปีห้าเจ็ด
น้องทีเพิ่งหนึ่งเดือนปีห้าเจ็ดเนี่ยสิบสอง
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดมันเคยมีข่าว
เจอศพเด็กนะฮะเราก็ไปย้อนคดี
แล้วก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาด เขตจตุจักร ของกทมนี่นะฮะ
ซึ่งศพที่เจอคือเด็กชายวัยประมาณสองเดือนอยู่ในสภาพคอหักเสียชีวิต
เราก็ไปหาเจ้าหน้าที่ของกรทมนะฮะที่เจอศพน้องนะฮะเมื่อปีห้าเจ็ดนะนี่ปีหกหกแล้วนะครับ
นี่คุณบอมอภิวัตไปคุยด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ ปัจจุบันอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วนะฮะ
เกษียณแล้วชื่อป้าเล็กนะ ย้อน ไปเมื่อปีห้าเจ็ดนะฮะตอนนั้นอายุห้า สิบเจ็ดนะครับ ประมาณห้าสิบเอะใจ เพราะว่า เพราะว่ามัน เป็นถุงรองเท้าเด็กเล็กๆเสื้อผ้าเด็กเล็กที่
คือทางป้าเล็กเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยที่เจอศพเด็กคือช่วงหกเจ็ดโมงเช้า
ตอนนั้นทำงานเสร็จแล้วกำลังจะเดินทางกลับ
ก็ไปเจอเสื้อผ้าเด็กเนี่ยแขวนอยู่กับลวดหนามแถวนั้น
แล้วมีถุงกระสอบลักษณะ ถุงกลมเหมือนกับใส่อะไรบางอย่างเอาไว้ข้างใน แบบนี้นะฮะ
แล้วก็มีกระเป๋าใส่เสื้อผ้าเนี่ยวางอยู่แถวด้านล่างแถวนั้นด้วย
เล็กก็เลยไปจับถุงกระสอบนั้นดูเพราะเห็นมันผิดปกตินะฮะ
จากนั้นก็ลองเอานิ้วแบบ จิ้มดูก่อน เออรู้สึกว่าข้างในมันนิ่ม
ก็คิดในใจแล้วว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติยังไม่กล้าเปิด
เลยไปเรียกวินจักรยานยนต์รับจ้างให้มาช่วยดู แล้วก็โทรแจ้งตำรวจด้วย
ตำรวจมาถึงก็ลองเปิดกระสอบดูนะฮะโอ้โหข้างในเป็นศพเด็กทารกครับ
อายุประมาณสองเดือน ค่ะ ตำรวจก็ให้ป้าเล็กเนี่ยไปให้ปากคำในฐานะที่เจอคนแรกนะครับ
ป้าก็บอกป้าก็ไม่เห็นหรอกว่าใครเอามาทิ้งนะมาเจอคือมันแขวนอยู่แล้วนะครับ
ตอนนั้นตกใจมากแล้วก็ยังช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เลย
ตอนนี้ป้าก็มาเห็นว่าเออเสื้อผ้าเด็ก มันแฝนอยู่กับลวดหนาม
เพราะที่สวนนั้นเขากั้นรั้วแล้วใช่ไหม
ป้าก็ว่าเออเขาคงใครเอาเสื้อผ้าเด็กมาทิ้ง
ใช่กระสอบเล็กไม่ใช่กระสอบใหญ่นะกระสอบเล็ก
นี่ป้าก็ไปจับดูไปจับดูอ้าวนี่มันกลม
ก็กดไม่ใช่ลูกบอลนะพูดกับตัวเองว่าไม่ใช่ลูกบอลนะ
เอกใจไงว่าเพราะว่ามันเป็นถุงรองเท้าเด็กเล็ก
เสื้อผ้าเด็กเล็กที่สำหรับผูกข้างหลัง
แล้วเขาก็มองเข้าไปแล้วเขาบอกว่าสงสัยจะเป็นเด็กผู้ชาย
เขาว่าอย่างนี้แต่ป้าน่ะไม่ได้ดูแล้วป้าไม่ได้ดูแล้ว

ป้าเล็กบอกวันนั้นก็ขวัญเสียแล้วใช่ไหม

ช็อกแล้วเนี่ยวันนี้ยิ่งช็อกเข้าไปอีกนะฮะ
นี่เกษียณมาแล้วนะป้าเล็กบอกเช้าวันนี้นั่งดูข่าวทีวีอยู่ค่ะ
เขาบอกเอาขยายผลกรณีนี้แล้วมันมีเหตุการณ์ฆ่าเด็กอีกหลายศพ
แล้วมันมีพิกัดที่เอาร่างลูกไปทิ้งเนี่ยโอ้โหมันอยู่แถวแถว
มันคือคดีที่ป้าเจอเลยนะครับซึ่งพิกัดที่สองผัวเมียคนนี้อยู่
ก็อยู่ใกล้บ้านเก่าของป้าด้วยนะฮะ แล้วมาทราบประวัติว่า
เอาลูกสองเดือนไปทิ้งแถวบางซื่อแถวสวนจตุจักร
มันตรงกับศพเด็กที่เจอวันนั้นเป๊ะเลยนะฮะ
เชื่อว่าต้องเป็นลูกของ คนที่ก่อเหตุก็คือ ตัวของในเอ็ม
กับนางสาวเจษดาแน่ ป้าเล็กยอมรับว่าโอ้โหอย่างนี้มันโหดเยี่ยมเกินไปนะ
ถึงขั้นป้าบอกหมามันยังรักลูกมันเลยนะ
นี่คนเราเนี่ยมีหัวจิตหัวใจเนี่ยทำไมความคิดเป็นแบบนี้ทำกับลูกได้แบบนี้
ไอ้นี่มันน่าประหารนี่ฆ่าลูกมาได้ตั้งห้าคนนี่มันไม่ใช่คนแล้ว
แล้วพอมาดูประวัติเขาบอกว่ามีเมียสี่คนลูกสิบคน แล้วก็มาเมื่อห้าเจ็ด
ก็เลยบอกพ่อมึงห้าเจ็ดเขายังทำงานอยู่มันมีอยู่แถวบางซื่อ
พอเขาพูดแล้วแถวบางซื่อเขาถ่ายมาก็เลยบอกพ่อมึงนี่ไงนี่ไงกระเป๋าที่แม่เห็นอยู่เนี่ยเด็กเนี่ย

ป้ายังบอกพูดก็ยังคุยกับแฟนบอกพ่อเฮ้ยขนลุกสู้หรือวะ
วันนี้ช่วงเย็นนะคะหกโมงสี่สิบห้านาทีค่ะรถแบ็คโฮลเนี่ยไปตักดินขึ้นมา
ตรงบริเวณจุดใกล้เคียงกับสารพระภูมิที่ดารับสารภาพบอกว่าไงนะ
เอาลูกมาฝังไว้ใกล้สารพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางจะได้ดูแลปกปักรักษา

ใช่ค่ะนี่แบ็คโฮลมาขุดเลยนะคะเป็นปั๊มขออภัยเป็นสารพระภูมิบริเวณถนนผนโยธิน
ช่วงกิโลเมตรยี่สิบห้าระหว่างปั๊มน้ำมันสองปั๊มอะค่ะ
คนที่ยังหาไม่เจอก็คือน้องทีวัยหนึ่งเดือนที่ถูกทิ้งปีห้าเจ็ด
แล้วก็น้องนัทวัยห้าเดือนที่ถูกทิ้งปีหกหนึ่งนะคะ
ตรวจสอบเบื้องต้นกองดินตรงนี้เนี่ย เห็นว่าขุดกันอยู่ สี่สิบ นาทีนะคะ
เจอนะคะพี่อุ๋ย เจอกระดูกขนาดเล็กสองชิ้นค่ะ
ถือว่าก็สอดคล้องกับคำให้การของดาอยู่นะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ยืนยันว่ากระดูกที่เจอจะใช่กระดูกมนุษย์ไหมค่ะ
เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เอาน้ำเปล่ามาล้างเศษดินออกนะคะ
แล้วก็เอากระดูกสองชิ้นที่เจอเนี่ยวางลงบนกระดาษสีขาว
นี่ค่ะวางไว้แบบนี้
ล่าสุด ตอนแรกยังไม่ยืนยันใช่ไหมขุดเจอตอนประมาณสักทุ่มนิด ๆนี่ล่าสุดผู้ ครับ

เผยเลยนะคะว่า กระดูกชิ้นส่วนที่เจอเบื้องต้นแพทย์นิติเวชคาดว่าน่าจะเป็นโครงกระดูกเด็กที่มีอายุประมาณ สองถึงสาม ขวบค่ะ เป็นกระดูกต้นแขนแต่ยังไม่สามารถระบุวันเวลาที่เอามาทิ้งได้นะคะ
ซึ่งทั้งสองชิ้นเนี่ยขุดเจอใต้ดินโครนแต่ตามคำให้การของเอ็ม
บอกว่าโยนทิ้งไม่ได้ฝัง วันนี้เนี่ย ความคืบหน้าเจอกระดูกสองชิ้น
คาดว่าน่าจะเป็นกระดูกของเด็กวัยสองถึงสามขวบก็จะยุติการค้นหาก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงบ่ายขุดต่อนะคะ
เออมีเหมืองเหมืองฝั่งนู้นเลย เออเหมืองมีดงอกมีอะไรมีป่าเยอะ เออเนี่ย แสดงว่าเมื่อก่อนมันจะไม่มีค่อยมันมันจะไม่จะไม่มีสิ่งปลูกสร้างเหมือนทุกวันนี้ มีตัวเงินตัวทองไหม ไม่มีไม่มี มีเยอะ เยอะเยอะเยอะ อืม ใหญ่ไอ้เหลือมไม่เหลือมมันมี ตัวใหญ่ไหมครับ
คือสารพระภูมิตรงนี้ค่ะเป็นสารเก่านะคะ
ตอนทีมข่าวไปถึงนี่เห็นว่าสารถูกรื้อ
แล้วก็ย้ายไปอยู่จุดใกล้เคียงกันประมาณห้าสิบเมตรแล้วอะค่ะ
ไปคุยกับพี่วินมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่นะคะ
พี่สุพศก็บอกว่าผมอยู่พื้นที่นี้มานานกว่าสิบห้าปีแล้ว

แต่ด้วยความที่เป็นจุดรกร้างย่าก็ขึ้นรกไปหมดเลย
แล้วก็มีร่องน้ำด้วยจุกคนก็ชอบเอาขยะมาทิ้งไว้
ต้องมีการปรับปรุงสภาพแล้วก็ย้ายสารขยิบออกมา
คือพื้นที่เนี่ยมันเป็น

มีเยอะ เยอะเยอะ
อะอืม ตัวใหญ่ไหมครับ?

ไม่มี คือพื้นที่เนี่ยมันเป็นพื้นที่รกร้างมีหญ้ามีอะไรเยอะไหมครับ

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบจุดที่ดาอ้างว่า

พอตรวจสอบเนี่ยสภาพแวดล้อมทางกายภาพมันก็เปลี่ยนไปแล้วอะค่ะ

เมื่อก่อนเป็นป่ารกตอนนี้มีการแปรสภาพ
สร้างเป็นปั๊มน้ำมันถมที่ยกดินให้สูงขึ้น
ก็จะต้องตรวจสอบข้อมูลจากพยานบุคคลพยานแวดล้อมทั้งหมด
รวมถึงไล่ย้อนไปถึงผู้รับเหมาก่อสร้างที่มาถมที่ด้วย
ว่าตอนนั้นเจอสิ่งผิดปกติอะไรบ้างไหม
ถามพยานแวดล้อมร้านค้าคนเก็บขยะ
แล้วก็มีการนำเครื่องจักรมาเปิดหน้าดินตรวจสอบด้วย

ว่าจะมีสัตว์เลื้อยคลานอาศัยอยู่แถวนั้น
กัดกินเนื้อหรือว่าลากศพเด็กออกไปหรือเปล่า
คือจะไล่ดูให้ครอบคลุมครบทุกมิติเลย
ถามว่ากังวลไหมถ้าไม่เจอศพครับ

พลตำรวจตรีนพสินก็บอกว่าไม่กังวลนะคะ
เพราะถึงเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเนี่ย
หลักฐานที่เป็นชิ้นส่วนกระดูกมันจะทิ้งร่องรอยไว้อยู่ดี
ส่วนการเข้าค้นอพาร์ทเมนต์ของนางสาวเจษดา
ก็คือภรรยาคนที่สองแม่ของเด็กสี่คนที่ตาย

คราบเลือดมีมีดสามเล่มนะคะ
แต่มีหนึ่งเล่มที่พบร่องรอยว่ามีการถูกลนไฟค่ะ
ซึ่งก็ตรงกับคำรับสารภาพของดาว่าถูกเอ็มสามีเนี่ย
กดดันให้ทำร้ายตัวเองด้วยการเอามีดลนไฟ

มีจดหมายระบายความรู้สึกที่ดาเขียนระบายด้วยว่าถูกเอ็มทำร้ายร่างกาย

ซึ่งจดหมายบรรยายความรู้สึกของดาเนี่ยเขียนเอาไว้ทำนองว่า
น้อยเนื้อต่ำใจทำไมผัวไม่รักบังคับจิตใจเราอย่างแสนสาหัส
ข้อความถูกเขียนลงบนกระดาษหนึ่งแผ่นวางไว้บนโต๊ะไม่ได้ยาวมาก
แต่ไม่ได้พูดถึงลูกค่ะ

แต่จากการตรวจสอบในพื้นที่เขตสายไหม
ไม่พบข้อมูลว่ามีการแจ้งศพนิรนามแต่อย่างใดนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องให้เวลาเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบ
ที่ลงพื้นที่ไปเรามีเสียงใช่ไหม ที่ยืนยัน
ว่าโครงกระดูกชิ้นส่วนกระดูกที่เจอช่วงเย็นเนี่ย
แพทย์นิติเวชเบื้องต้นบอกว่าน่าจะเป็นโครงกระดูกเด็กอายุ สองถึงสาม ขวบ

วัตถุพยานที่เป็นประโยชน์ทางคดีก็พบว่ามีมีดอยู่สามเล่ม
นะครับมีดเล่มหนึ่งมีรอยลนไฟนะครับ

ในเบื้องต้นเนี่ยก็เชื่อว่าเป็นกระดูกของมนุษย์
อาจจะช่วงอายุประมาณ สองถึงสาม ขวบ
แต่ก็ยังไม่รู้ว่า จะใช่หรือไม่ใช่นะครับ

ในขั้นต่อไปเนี่ยเราก็จะให้พนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับ
ส่งสถาบันนิติเวชสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ

แล้วก็ผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับ
เพื่อพิสูจน์ให้ชัดเจนว่าเป็นกระดูกมนุษย์หรือไม่
หรือมีความเชื่อมโยงกับใคร
คือเบื้องต้นก็คาดว่าจะเป็นเด็กประมาณสองสามขวบเหรอ

ทีนี้สองคนที่ยังหาไม่เจอ
ในสี่คนที่ว่าเจอสองคนนิรนามไปเนี่ย
อีกสองคนเนี่ยที่ยังไม่เจอคือสองเดือนกับห้าเดือน

เดี๋ยวต้องไปดูว่ามันจะใช่ไม่ใช่อย่างไรนะ

เอาไปดูเรื่องของการอำพลางศพน้องโมเดลหน่อยนะฮะ

เด็กหญิงวัยสองขวบนะครับลูกของในเอ็มกับจุ๋มนะ

พอทำร้ายน้องโมเดลจนเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะฮะ

ตัวของจุ๋มนี่เป็นคนไปซื้อปูนซื้ออุปกรณ์มาอำพลางศพลูกตัวเองนะฮะ
บ้านอยู่ที่บ้านปางมะค่าจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
จุดที่ไปซื้ออุปกรณ์ก็ห่างจากบ้านสักสามกิโลเมตร
เราได้คุยกับ พนักงานขายนะฮะ
เขาบอกว่าแหม่มันก็ตั้งแต่พฤษภาคมนะฮะ

เท่าที่จำได้คือจุ๋มเนี่ยเป็นคนในพื้นที่มาซื้อปูน
วันนั้นมาซื้อปูนแต่ไม่ได้บอกว่าจะเอาไปทำอะไร
นี่คุณแซคนัทวินไปคุยด้วยนะครับ
ซึ่งตัวของในเอ็มไม่ได้ลงมาจากรถนะฮะ
จุ๋มเนี่ยลงมาซื้อคนเดียว
พอจ่ายเงินแล้วก็เดินไปหลังโกดัง
ไปเอาปูนหนึ่งกระสอบแล้วก็ขึ้นรถไป
วงจรปิดเนี่ย ปกติที่ร้านมี
แต่เวลามันผ่านมานานแล้วภาพมันก็จะวนแล้วก็ลบไป
จะเป็นเหมือนลูกค้าทั่วไปที่เขาซื้อบางทีเขาอาจจะซื้อไว้ทำอย่างอื่นก็ได้เราก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำอะไร แล้วพอส่วนมากจะถามลูกค้าเขาก็คงจะไม่ตอบเราก็เป็นคนที่จำลูกค้าได้พอสมควร เขามาซื้อนานไหม ก็ไม่นานถ้าก็เป็นปูนไม่กี่ลูกก็คงจะแป๊บเดียว
ได้นำรูปของน้องโมเดลเนี่ยไปใส่กรอบนะฮะ
แล้วก็ทำพิธีเรียกดวงวิญญาณเชิญดวงวิญญาณของน้อง

คือตอนนี้กำลังรอการรับศพของน้องอยู่

ไปบนเขา ไปหาวันหน้ามันได้ซื้อ มันสนุกสนานอย่ามาอยู่อย่างสิเด้อลูกหลานเด้อ แม่มันทุกข์มันยาก จับย้ายไปแน่จับย้ายไปแน่
ยายค่อยๆยายค่อยๆยายค่อยๆ
ยายยายยายค่อยๆออกค่อยๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆหัวหัวยาย ค่อยๆค่อยๆแกออกไปก่อน เอาออกแก
คุณยายลำดวนนะฮะ ปกติแกก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ
ก็เนี่ยยืน ทำพิธีร้องไห้อยู่หน้าจุดที่ หลานสาวนี่ถูกฝังนะฮะ สักพักคุณยายก็อย่างที่เห็นแล้วฮะก็เป็นลมล้มพับไปคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา นะแล้วก็น้องๆนักข่าวที่ไป
ที่บ้านที่กำแพงเพชรเนี่ยบ้านของคุณยายเนี่ยบ้านน้องโมเดลเนี่ยนะฮะ ค่ะ

ต้องช่วยพาคุณยายกันนะไปด้านนอก

ค่ะ มีบางช่วงผ่านจุดตรงนี้เป็นสังกษี
พอดีคุณยายก็ คุณยายก็คงจะแบบอยากจะระบายเนาะ
เลยใช้มือเนี่ย ไปเข้าที่ประตูสังกษีไปนะฮะ
ค่ะ ยายบอกเจ็บใจเหลือเกิน เนี่ย แกฟาดเต็มแรงเลยนะเนี่ย
บอกหลานสาวมาเจอชะตากรรมแบบนี้ได้ยังไง
ถูกพ่อกับแม่แท้ทำแบบนี้
พอเดินมาอีกจุดหนึ่งคุณยายก็ไปนั่งนะครับ
พาไปนั่งพัก หายามาให้ดม
ดมยาดมนะฮะสักพักนึง
จากหลังบ้านนี่คุณแจ๊คนัทวินต้องช่วยประคองมาจุดหน้าบ้าน
ให้ลมมันพัดผ่านหน่อย
ช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณยายนี่หมดแรงเลยนะฮะตอนนั้น
ยายบอกยายเลี้ยงหลานมาไม่เคยตีไม่เคยทำร้ายไม่เคยทำให้เจ็บเลยนะฮะ

มันไหนมันสุขมันเห็นมันกินนี่อย่างมา มันจะเข้าใจดำมา
ไม่เห็นแท้ๆ เฮ็ดได้แม้กระทั่งนี้
น้อยตาดำ ตอนเลี้ยงมานี่ดูแลอย่าง

ไม่ได้ตกความรักนะ ไม่เคยให้ลำบากเลยใช่ไหมยาย ไม่เลย
ส่วนเรื่องการเชิญดวงวิญญาณของหลานนะฮะออกจากจุดที่ถูกฝังเอาไว้เนี่ยนะครับ
ยายลำดวนก็ทำพิธีไหว้พระแม่ธรณี ด้วยหมากพลูนะ
มีข้าวนึ่งมีกล้วยมีดอกไม้นะครับจุดทูปกลางแจ้ง
ขอให้พระแม่ธรณีเนี่ยเปิดทางให้ดวงวิญญาณของน้องโมเดลเนี่ยได้กลับบ้าน
นิมนต์พระสองรูปมาทำพิธีสวดถอนวิญญาณ ปะพรมน้ำมนต์
ก็ใช้นมเปรี้ยวเนี่ยมาแทนมาแทนน้ำแดงนะฮะนมเปรี้ยวกับน้ำแดงนะฮะที่เทลงไปนะฮะ
แล้วก็เอารูปน้องเนี่ย มาตรงหลุมนะฮะ เพื่อเรียกดวงวิญญาณให้มาอยู่ที่รูปก่อน
ตอนนี้กำลังรอร่างอยู่นะฮะร่างเนี่ยถูกส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนอยู่
จากนั้นก็จะได้ นำศพ มา บำเพ็ญกุศลตามศาสนากันต่อไปนะฮะ
คือคุณยายบอกถ้าไม่ทำก็ครอบครัวจะไม่สบายใจเหมือนกับ เดี๋ยวน้องจะติดอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ ฟังความเชื่อนะคะ ก็มีคนบอกว่าเห็น เห็นเหมือนเด็กนั่งอยู่
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเห็นจริงไม่จริงอะนะคะแต่ว่าก็มีแม่ค้าในระแวกบ้านน้องโมเดลบอกว่า
ช่วงประมาณสักบ่ายโมงวันที่สิบห้ากันยายนนะคะ อ่า
ตอนนั้นเหมือนยังไม่รู้เรื่องของน้องโมเดลเนาะว่าน้องเสียชีวิต
เพราะเขาก่อเหตุตั้งแต่พฤษภาคม ตามที่นาย อมบอก นายเอ็มบอก อืม ใช่แล้ว มารู้มารู้คือเมื่อ วานเอง นะคะ
เขาบอกมีคนในหมู่บ้านขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงไปเก็บมะกอกหน้าบ้านหลังที่ฝังศพ
แล้วก็ขี่รถมาที่ร้านค้าก็เห็นว่าเอ๊ะมีเด็กนั่งหน้ารถมาด้วย
เป็นเด็กผู้หญิงใส่เสื้อผ้าปกติ เธอก็เลยหันเธอก็ถามว่าเอ้าเด็กไปไหนอะลูกไปไหนอะ
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์บอกฮะลูกไหนอะมาคนเดียว
เขาขี่มอไซค์มาค่ะแล้วเราเห็นน้องนั่งมาหน้ารถกับพี่ผู้ชาย

แต่ว่าไม่ได้มองเข้ามามองตรงไปมองเห็นไม่ชัดนะคะ
แต่ว่าเห็นเป็นรู้ว่าเป็นเด็กผู้หญิงค่ะเห็นเห็นรู้แค่ว่าเป็นเด็กผู้หญิง
แล้วก็ไม่ได้สังเกตเราเข้าใจว่าเป็นลูกสาวของพี่เขา
ก็เลยถามว่าอ้าวลูกสาวหายไปไหนเมื่อกี้เห็นนั่งรถมาด้วยกัน
บอกว่าไม่ได้พาใครมามาคนเดียว
อันนี้ก็เป็นความเชื่อที่มันยืนยันไม่ได้นะคะ
แต่สิ่งที่ยืนยันได้ที่คุณคณิตถาคนนี้เขายืนยันได้คือ
เขาเคยเจอจุ๋มเพราะเวลาจุ๋มกลับมาบ้านก็จะมาแวะซื้อของที่ร้านเธอนี่แหละ
แต่จุ๋มเนี่ยจะใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยปิดหน้าไว้ตลอดเลย
เธอก็คือต่อให้ใส่แมสบอกเธอเห็นนะคะสภาพเหมือนถูกซ้อมมา
ส่วนคุณยายยายลำดวนที่แกร้องไห้เมื่อสักครู่นี้ก็คือ
แม่ของจุ๋มยายของน้องโมเดลแล้วก็ยายของน้องโตโต้นะคะ
ชอบพาน้องโมเดลมาซื้อขนมที่ร้านเป็นประจำค่ะ
เธอบอกเธอเองพอรู้ข่าวก็ตกใจเหมือนกันแล้วก็ใจหายสงสารเด็ก
ส่วนน้องโมเดลนะ ก็ไปอยู่กับ จุ๋มนะที่เป็นแม่แล้วก็ในเอ็มได้อย่างไร
เพราะคุณยายบอกคุณยายเลี้ยงของคุณยายอยู่ใช่ไหม นั่นน่ะสิค่ะ
คุณยายลำดวนนะฮะอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วแม่ของจุ๋มเนี่ยบอกกับเรานะฮะบอกว่า
หลานสาววัยสองขวบเนี่ยนะฮะ คือคุณยายบอกเมื่อก่อนเนี่ย จุ๋มลูกสาวนี่นิสัยดีนะ
แต่พอไปเจอไปรู้จักไปคบหาอยู่กินกับนายเอ็มเนี่ยที่กรุงเทพเนี่ยเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนเป็นคนละคนนะครับ ซึ่งตัวในเอ็มเนี่ยอ้างว่าทำงานเป็นวิศวกรไฟฟ้า
เงินเดือนเนี่ยหลักแสน มาขอลูกสาวยาย บอกเดี๋ยวจะมาแต่งงานให้แบบ โอ้

สุดท้ายเอาลูกแม่ไปอยู่ด้วยไม่มาแต่ง พอมีลูกด้วยกันเอาลูกมาทิ้งให้ยายเลี้ยงทุกคน
เคยส่งเงินมาให้นะ ส่งมาเท่าไหร่รู้ไหม ค่ะ เท่าไหร่เงินเดือนเป็นแสนส่งมาเท่าไหร่คะห้าหมื่นไหม
บาท อันนี้เรียกส่งเงินเหรอคะ ไม่รู้ส่งทางไหน ส่งมาสิบบาท
หยอดมากับจดหมายหรือยังไงคะ นี่คุณยายบอกทั้งคู่เนี่ยจะกลับมาที่กำแพงเพชรบ้างนะบ้านของจุ๋มเนี่ยนะ กลับมาก็ค้างคืนเดียว นะมาก็ไม่เคยยุ่ง
อะไรกับใคร มีแต่ญาติญาติต้องทำกับข้าวให้กินกินเสร็จอ้าวไปแล้ว ไม่เคยแม้แต่จะไหว้แม่ด้วยซ้ำลูกสาวเคยเล่าให้ฟังว่าถูกนายเอ็มเนี่ยทำร้ายร่างกายเอาไม้แขวนเสื้อเนี่ยตีจนขาลายแล้วก็เขียวช้ำ นะ

ที่เสียใจที่สุดก็คือ
พอเอาหลานมาให้เลี้ยงใช่ไหม อยู่ดีเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย ค่ะ
มาเอาหลานก็คือน้องโมเดลเนี่ยไปจากบ้าน คืออยู่ดีมาถึงว่าอุ้มไปเลย
บอกจะเอาไปอาบน้ำเดี๋ยวเอามาคืน เสร็จแล้วก็อุ้มไปเลยนะครับ
พอยายตามไปก็ขู่ยายนะ ชี้นิ้วใส่บอกเนี่ย เดี๋ยวจะทำนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับ
พอหลานเนี่ยยายไปเอาหลานกลับมาก็แบบ ขู่อีกอะไรอีกนะครับ
ยายก็พยายามทวงพยายามถามหาหลานก็อ้างว่าเอาไปให้ปู่เลี้ยงเข้าโรงเรียนแล้ว
อ้วนท้วนดีไม่ต้องห่วง ตอนลูกสาวโทรมาหาก็คือเย็นสิบแปดกันยายน
วันนั้นลูกโทรมาจุ๋มโทรมาหานะบอกเออแม่ดูแลสุขภาพให้ดีนะ
อย่าเจ็บอย่าป่วยนะดูแลร่างกายให้แข็งแรงนะเดี๋ยวต้องเลี้ยงหลานด้วยนะ
ดูแลลูกหลานให้ดีก็ยังแปลกใจเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ อยู่ดีจุ๋มโทรมา
พูดแบบนี้ถึงมารู้ว่าเอ้าโดนจับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ลำดวนบอกให้อภัยลูกสาวนะจากนี้ไปก็ขอให้ปรับปรุงตัวให้ดีก็แล้วกัน
แต่ไม่อโหสิกรรมให้ เป็นไปได้เนี่ยยายอยากจะฆ่าให้ตายด้วยมือที่ทำกับหลาน
มันก็บอกว่าทำงานไฟฟ้า แล้วก็คิดเห็นหลาน หรือมันจะเอาหลานมาให้กู
ก็คิดอยู่งั้น ที่แม่เก็บใจอยู่อย่างนี้แม่ไม่ยอมให้อภัยเลย
ใจแม่อยากทำเองเลยจะทำให้เอง ก็สาธุเนอะกรรมเนอะ
แม่อยากเอาให้ตายคามือแม่เลย ยังสงสารหลาน
อ่านี่โชคดีนะโตโต้อีกคนยังไม่ถูกเอาไปนะ

อีกคนเอาไปก็เอาไปให้ดาเลี้ยงใช่ไหม

ท่านผู้ชมครับน้าเขยนะฮะน้าเขยของจุ๋มเนี่ยเอาโทรศัพท์มือถือให้เราดู

โมเดลหลานสาววัยสองขวบ ว่าอยู่ที่ไหนยังไง นี่เพิ่งถามไปเมื่อสิบห้ากันยายนที่ผ่านมา ในเอ็ม
ส่งรูปมาให้นะฮะ เออ แต่ความจริงแล้วมันเป็นรูปเก่าอะเคยถ่ายไว้
นานแล้วอะ เพราะในเอ็มก็สารภาพว่าทำร้ายลูกตั้งแต่พฤษภาคมหก
อะ ที่กลับมาบ้านแล้วแอบมาฝังเอาไว้ นะครอบครัวกับญาติก็พานัก
ข่าวไปดูบ้านที่เกิดเหตุนะครับ ที่ในเอ็มกับจุ๋มเนี่ยพ่อกับ
แม่ของเด็กเอาเด็กมาฝังเอาไว้อยู่หลังบ้านของยายลำดวนนะ
ไปถึงก็ไปเจอสีสเปรย์พ่นเป็นสีแดงสัญลักษณ์แรก เป็นลักษณะ
แบบ สัญลักษณ์ชูนิ้วกลาง นะสัญลักษณ์ที่สองเนี่ยเป็นตัวอักษรภาษา
อังกฤษ อักษร เอ็ม อีกสัญลักษณ์หนึ่ง นะฮะจะเป็นสัญลักษณ์รูปตุ๊กตา
ผีวิญญาณ สัญลักษณ์ที่สี่นี่เป็นรูป กระดูก มีสีสเปรย์มาพ่นเอาไว้
นี่นะอยู่ด้านข้างด้านในนู้นแล้วมั้งใช่ไหมอ่าพอดีเจ้าหน้าที่
กันพื้นที่เอาไว้นี่ฮะเห็นไหมฮะ แต่ละสัญลักษณ์นะฮะไม่รู้ใครมา
พ่นนะครับ จุดเกิดเหตุเป็นครัวของบ้านนะครับนี่เอ็มกับจุ๋ม
ดำใส่สามชั้นด้วยกัน แล้วก็เอาดินที่มีเศษขยะเนี่ยมากลบเอาทราย
ถม แล้วก็โบกปูนทับด้านบนสุด ป้าป้ากับหลานๆนะที่อยู่ที่บ้านที่
กำแพงเพชรบอกว่าเวลามาเก็บมะพร้าวมาเก็บผักที่นี่จะมายืนอยู่
วนี้ตลอด ยังเคยเฉง้อหน้ามองเข้าไป นะ ยังเคยดีใจที่
จุ๋มกับเอ็มนี่แม่เขาอุตส่าห์เอาปูนมาเทพื้นนะเนี่ยสงสัยจะ
เตรียมทำห้องครัวแถวนี้ จะได้เอาหลานเนี่ยมาเลี้ยงกันอยู่แถวนี้บ้าน
หลังนี้จะได้อยู่ได้มารู้กันตอนหลังช็อกเลยฮะไอ้ที่ว่าเห็น
ไปซื้อปูนมาเทปูนเนี่ยไม่ใช่มาเทปูนพื้นครัวนะฮะ เอาหลาน เทปูนฝังลูก
มาฝังฮะเอาลูกตัวเองมาฝังภายในบ้านนี่มันก็จะสภาพมันจะ
มืดหน่อยไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับแต่มีข้าวของอยู่มันก็โซมแล้วล่ะ
ในห้องเนี่ยจะมีของเล่นเด็กมีรถนั่งของน้องโมเดลยัง
อยู่อยู่เลยนะฮะซึ่งในเอ็มกับจุ๋มเนี่ยเขาขนมาไว้ที่นี่นะฮะตอน
ขนมาคือมาวันล่าสุดนะฮะนึกว่าจะมาเตรียมข้าวเตรียมของ
เตรียมพื้นที่จะมาอยู่ มาเสร็จแล้วก็ไปเลยแล้วก็ไม่กลับมา

เรียนที่นี่ไง อืม ก็ไม่รู้เลยว่าโอ้โหเอาหลานมาฝัง
แต่ไม่กล้าเข้าเพราะโดนเขาด่า บ้านนะพอมันมาที พอมันกลับมันก็จะล็อกบ้านไว้ไม่ให้ใครเข้า
เราได้ข้อมูลนะครับว่าทางเอ็มกับจุ๋มเนี่ยเขากู้เงินเยอะมากนะฮะ
กู้เงินชาวบ้านหมื่นห้ากู้เงินกองทุนหมื่นห้ากู้ทกศหกเจ็ดแสน
กู้รายวันอีกห้าพันหนี้สหกรณ์มีอีกหมื่นนึง
รถแจ๊ส คันที่ในเอ็มขับอยู่เนี่ยนะฮะ
ฮอนด้าแจ๊สเนี่ยก็ญาติก็ค้ำประกันเอาไว้ให้นะครับ ค่ะ
โอ้โหดูสิหนี้สิน
คือเอ็มมีอะไรที่ดีอยู่บ้าง
ที่เอามาฝากญาติญาตินี่แต่ละอย่างนะคะ
ที่วัดคลองใหม่พัฒนาสุธารามค่ะญาติญาติจัดเตรียมสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลให้กับน้องโมเดลนะคะ
ไปเจอพี่เขยของจุ๋มค่ะนายสังวาน
เขาบอกว่าผมเนี่ยเคยตบปากจุ๋มไปสองรอบ
ทุกคนก็ฮะ คือยังไงอะเกิดอะไรขึ้นอะ เอ้า
จุ๋มไล่ยายลำดวนไล่แม่ออกจากบ้าน
แล้วก็เปลี่ยนชื่อเจ้าบ้านเป็นชื่อตัวเอง
แต่พอกลับมานะก็บอกแม่นึ่งข้าวให้กินหน่อยมันสมควรไหมล่ะ
และสภาพจุ๋มเมื่อวานที่มาชี้จุดฝังเนี่ยผมเห็นเนี่ยผอมแบบ
ผอมซี่โครงเลย ปกติจุ๋มนี่เป็นคนมีน้ำมีนวลอ้วนท้วนสมบูรณ์นะ
นี่ตั้งแต่คบกับเอ็มเนี่ยผอมจนแทบจะเหลือแต่กระดูก
ดำคล้ำหมดราศีไม่พูดไม่จ้ากับใคร

ตบปากกันแหละแต่มันอุ้มไอ้ตัวเล็กอยู่มันเอาตัวเล็กเบี่ยงไว้อย่าง
ไอ้ที่นี่ก็ตบไม่ถนัดตกใจที่กลับมาโอ้โห
ตัวเล็กนิดเดียว เมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะ เฮ้ยเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้
ก่อนอ้วนแต่ไม่ได้ลูกเขาไม่มีที่บ้านไม่มีลูกเลย
พอคบกับผัวคนนี้แล้วเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้าง เปลี่ยนเปลี่ยนไปคนละคนเลยแหละ
นิสัยก็เปลี่ยนไม่พูดไม่จากลับมาก็เอาแต่ใจผัวอย่างเดียว
ไม่ได้สนใจคนอื่น เราได้คุยกับหลานของจุ๋มนะคะ
แม็กซ์ค่ะบอกว่าวันที่จุ๋มกับเอ็มกลับมาบ้านพร้อมกับปูน
แล้วก็อุปกรณ์ขุดหลุมใดเนี่ยมาบอกเขาด้วยนะว่าให้ช่วยขุดหลุมเสาหน่อย
แต่เป็นคนละจุดกับที่ขุดหลุมฝังแต่ตอนนั้นเขาบอกเขาไม่เห็นถึงความผิดปกติอะไรเลยอะ
แล้วก็ไม่ได้เห็นศพด้วยที่น่ากลัวก็คือว่า
เขาบอกเขาเห็นเอ็มโบกปูนตรงจุดที่ฝังน้องโมเดล
แล้วทำอะไรรู้ไหมพี่อุ๋ย หัวเราะค่ะ หัวเราะอยู่คนเดียวโบกปูนเสร็จก็หัวเราะอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
ส่วนจุ๋มอยู่ในอาการซึมพอโบกปูนเสร็จเนี่ยจุ๋มก็บอกว่าแม็กแม็กอยู่เป็นเพื่อนอาก่อนนะอย่าเพิ่งกลับ
เอ็มยังบอกแม่เลยบอกแม่เก็บถุงปูนไว้ขายด้วยนะเสียดายเงิน
แล้วก็โยนไว้ข้างข้างจุดฝังศพน้องโมเดลนี่แหละซึ่งพอไปดูเนี่ยมันมีถุงปูนสองลูกวางอยู่ค่ะ
แต่ผ่านมาหลายเดือนแล้วสภาพมันก็จะมีขาดขาดนี่นี่สองถุงนี้เลย ขาดขาดอยู่แบบนี้ค่ะ
คือจุดหนึ่งที่มันเป็นจุดที่ทำให้เรื่องราวมันมันรู้เรื่องกันขึ้นมาเนี่ย
ก็คือตอนที่เขาไปช่วยเหลือเด็กกันแล้วก็เขาก็ถามหาว่า
เอ๊ะแล้วน้องของเด็กเนี่ยอยู่ตรงไหนอีกนะฮะ
น้องก็บอกว่ามีน้องคนนึงเนี่ยก็คือน้องโมเดลใช่ไหม

อยู่กับปู่ที่จังหวัดตรังก็คือพ่อของนายเอ็ม

นะฮะเขาก็ไล่โทรถามกันไปถามปู่
โทรไปหาปู่ปู่บอกไม่ได้อยู่นะไล่ไปไล่มาถึงรู้ว่าเอ้า

ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณวิมลวันธรรมพักดี
ไปที่จังหวัดตรังนะฮะบ้านของนายเอ็มนะครับ
ไม่เจอใครนะฮะแต่จากการสอบถามเนี่ย
พบว่านายจารึกพ่อของนายเอ็ม
เขาย้ายไปอยู่ที่อีกตำบลหนึ่งนะฮะไปอยู่กับ เมียใหม่นะฮะ อยู่
จังหวัดตรังนี่แหละนะครับ ก็ไปเจอนะฮะเจอแม่เลี้ยงของ
ในเอ็ม ทำให้ทราบว่าตัวของพ่อในเอ็มเนี่ยถูกตำรวจเชิญ
ก็กลับมาเล่าให้ฟัง พอเล่าให้ฟังเนี่ยโอ้โหรู้เรื่องนี่ตก
ของเธอ เพราะไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักในเอ็มไม่เคยเจอเลย นะโดย
ภรรยาใหม่ของพ่อในเอ็มเนี่ยบอกว่าตั้งแต่พ่อกับแม่ในเอ็มแยกทาง
กัน ปู่กับย่า ของเอ็ม เขาก็รับในเอ็มไปเลี้ยงตั้งแต่เด็ก พ่อของใน
เอ็มถึงไม่ได้สนิทแล้วก็ไม่เคยเห็นหน้าอะไรหลานเพราะในเอ็ม
ไม่เคยพามาที่บ้านที่จังหวัดตรังแต่เคยได้ยินเสียงสามีอะก็
คือพ่อในเอ็มเนี่ยทะเลาะกับลูกชายทางโทรศัพท์ตั้งแต่นู้นอะ
สามปีก่อนซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่าเรื่องอะไร ส่วนนิสัยของในเอ็ม
เท่าที่รู้คือเป็นคนเห็นแก่ตัวอยากได้สมบัติพ่อแต่พ่อไม่
ยกให้เพราะเกเรตั้งแต่เด็ก จนขาดการติดต่อไปสิบกว่าปีนะ คือ
ทางทางนี้เขาบอกพูดได้เลยว่าพ่อลูกเนี่ยเขาตัดขาดกันไปแล้ว
ไม่รู้อยู่ดีเนี่ยคือในเอ็มเนี่ยมาบอกได้ยังไงว่าลูก

ครับทุกผู้ชมครับ บอกกับคุณวิมลวันนะฮะผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าเมื่อสิบแปดกันยายนที่ผ่านมาตำรวจที่จับในเอ็มได้เนี่ยโทรมาหานะฮะ
บ้างนะครับ ก็เลยบอกกับลูกชายว่าถ้าทำผิดจริงก็ต้องยอมรับผิดแล้วก็รับโทษกรรมที่ก่อไป
ส่วนตัวไม่แปลกใจที่ลูกถูกจับแต่ที่แปลกใจก็คือพฤติกรรมของลูก
ที่กล้าฆ่าลูกแท้ของตัวเอง ขนาดหมามันยังรักลูกตัวเอง
พ่อในเอ็มบอกว่าตอนในเอ็มอายุสิบห้าเนี่ยนะฮะในเอ็มเนี่ย
เคยบอกกับพ่อบอกแพ้เสียงเด็ก แพ้เสียงเด็กเหรอคะ
คือได้ยินเสียงเด็กร้องเมื่อไหร่เนี่ยมันจะคุมตัวเองไม่ได้
ก็แล้วมีลูกทำไมอะ เออแล้วมีทำไมถ้าแพ้เสียงเด็กก็ไม่ต้องมี มีทั้งสิบคน
นี่พ่อบอกยังไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าลูกชายตัวเองเนี่ยจะก่อเหตุได้ขนาดนี้
ด้วยสัญญาณของของของมนุษย์เนี่ยนะผมว่าสัตว์ยังรักลูกเลย นะยังรักลูกอันนี้ผมว่ามัน มันมันเป็นไปไม่ได้ ตอนเด็กเนี่ยเขามีพฤติกรรมไม่ชอบเด็กหรือเปล่าพ่อ ก็รู้สึก
เขาเคยพูดว่าถ้าได้ได้ได้
เด็กร้องอันนี้เขาใจมันฟุ่มเฟือนอะไรไม่รู้แบบว่าต้องการอย่างนี้เลยอันนั้นนะ

ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเขาก็ชกต่อยผมผมก็ไล่เขาออกไปเลย
ตัวในเอ็มนี่มีพี่น้องหกคนนะฮะ ค่ะ แล้วในเอ็มนี่เป็นพี่คนโตนะฮะท่านผู้ชมครับ
ได้ยินเสียงน้องร้องบ้างไหมตอนโตมา
ตอนอายุสิบสองขวบเนี่ยในเอ็มเนี่ยเขาเกิดอาการแก้มขวาบวม

ก็ไปหาหมอประจำหมู่บ้านหมอก็ให้ยามากิน
ระหว่างที่ใช้ผ้าเช็ดแก้มที่บวมเนี่ยมันมีแมลงตัวใหญ่หลุดออกมา

พฤติกรรมเปลี่ยนไปอารมณ์รุนแรง
ชอบทำร้ายร่างกายคนรอบข้าง

นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ไม่ เกิดจริงๆเลยไอ้นั่นเห็นเลยทีนี้ยายบอกว่าพาไปรักษารู้สึกจะรักษาแบบแผนโบราณไง ที่เนี้ยก็รักษารู้สึกก็จะหาย แต่ไม่ทราบหายการไม่การไม่รู้นะ แต่ เขาแต่ใจกับเขาเขาชกต่อยผม ชกต่อยผมก็ท้า ผมด้วย ก็ ท้าผม ไม่ได้จินตนาการไปเองแต่ว่าเจอ จริง ค่ะ ค่ะ อื ม อืมสาเหตุที่ไล่ออกจากบ้านตอนนั้น คือ มีเรื่องยกยกต่อยชกต่อยแล้วปะทะกัน อืม ครับใช่ใช่ อ่า เดี๋ยวท่านผู้ชมจะงง

ก็คือนั่นแหละพ่อเอ็มนั่นแหละ
ก็คนเดิมอะเนาะ

ตัวในเบิ้มก็บอกว่าเขาก็เนี่ยพี่ชายก็เคยก่อเหตุกับเขา
เคยถือมีดไล่ฟันมาแล้วตอนเด็กถึงขั้นพ่อไม่เอาแล้วก็ไล่ออกจากบ้านอะไรพวกนี้นะฮะ
แล้วก็เลยมาก่อเหตุอย่างนี้เหรอคะ ครับ
พี่เคี่ยวได้คุยกับภรรยาคนแรกของเอ็มด้วยนะคะคุณสิรินันนะคะ
คือเธอก็บอกพี่เคี่ยวเหมือนกันว่า ยอมรับเลยว่าเอ็มเป็นคนอารมณ์ร้อนจริง
แต่คือพอเห็นข่าววันนี้แล้วเนี่ยก็ยังยังอึ้งอยู่เลยอะ
ยังไม่อยากจะเชื่อว่าเอ็มฆ่าลูกแท้ของตัวเองเรียบขนาดเนี้ยห้าศพเนี่ย
เมียคนนี้คนแรกเนี่ยอยู่จังหวัดตรังเหมือนกัน

ผู้ชาย อืม อยู่กับแม่ไง อะ
คือเธอเล่าแบบนี้นะคะบอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ยืนยันเลยว่าเอ็มเป็นคนอารมณ์ร้อนเอาแต่ใจตัวเอง
โมโหเนี่ยเสียงนี่ดังลั่นออกมาก่อนเลย

ส่วนตัวเธอบอกยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่าเอ็มจะฆ่าลูกในไส้ถึงห้าศพ
เพราะตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเอ็มก็ดูสติดีดูไม่ได้มีอาการทางจิตเวท
แล้วก็ไม่เคยเห็นว่าเอ็มไม่ชอบเสียงเด็กร้องจนควบคุมตัวเองไม่ได้
อันนี้เธอบอกเธอไม่เคยเห็นเลยนะคะ
ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนค่ะ
บอกว่ารู้จักแล้วก็คบหากับเอ็มได้เจ็ดเดือนก็ตัดสินใจอยู่กินด้วยกัน
แล้วก็พากันไปจดทะเบียนสมรสหลังจากนั้นก็ย้ายจากจังหวัดตรังไปอยู่ที่พังงา
แล้วเธอก็ท้องลูกชายคนโตพอใกล้คลอดเนี่ยก็ย้ายกลับมาที่บ้านเกิด
ตอนนั้นอายุคันแปดเดือนแล้วนะคะเอ็มไปบวชเป็นพระ
แล้วก็ออกมาเยี่ยมลูกค้าผ้าเหลืองหนึ่งครั้ง
ต่างคนต่างอยู่ค่ะพี่อุ๋ย
เพราะเธอบอกว่าเอ็มไม่ค่อยทำมาหากิน
แล้วก็มารู้ทีหลังว่าเอ็มนี่กลายเป็นโจรจากพระผันตัวกลายเป็นโจรเฉยเลย
ตระเวนลักเล็กขโมยน้อย
ไม่ได้สนใจอะไรใดเลยเธอก็ไม่สนใจเอ็มเหมือนกัน อืม

เอ็มก็มาหานะเอาเงินมาให้บ้างเหมือนกัน
แต่เธอก็บอกเอ็มไปว่าเธอมีสามีใหม่แล้ว

ก็กลับมาหาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หายไป
ลูกจะเข้ามหาวิทยาลัยก็ติดต่อกลับมาอีก
แต่ก็ไม่ได้สารสัมพันธ์อะไรกับเธอนะคะ
ส่วนตัวเธอมองว่าถ้าเอ็มก่อเหตุจริงเนี่ย
อาจจะเพราะเครียดที่มีลูกหลายคน
แล้วเลี้ยงไม่ไหวหรือเปล่า

แต่เขาอุปนิสัยก็คืออารมณ์ร้อน

อย่างเช่นแบบทำอะไรยังไงให้เขาแบบ
ไม่พูดอะไรไม่เข้าหูอะไรแบบนี้
เอาตามอารมณ์เขาอะไรแบบนี้

เคยทำร้ายร่างกายพี่ไหม อืม ไม่ค่ะ ตอนอยู่ด้วย

อะ
ทีนี้มาดูหน่อยนะฮะว่าพฤติกรรมการก่อเหตุของในเอ็มเนี่ยมันคือมันจะเป็นอะไร
เป็นฆาตกรต่อเนื่องเป็นโรคจิต
หรือมันคืออาการทางจิตเวทหรือว่าซาดิตหรืออะไรยังไง

เราก็ไปถามผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาชญาวิทยานะฮะคุณออสซี่ดลวีนะครับนี่ฮะไปคุยกับทาง รองศาสตราจารย์พันตำรวจโท
สิตนะครับ อาจารย์กฤษณพงศ์บอกว่าพฤติกรรมของในเอ็มเนี่ยนะฮะมันเป็น
เรื่องน่าตกใจมากนะครับไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเหมือน
กันนะตั้งแต่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับวิชาด้านอาชญาวิทยามาเนี่ย
มูลเหตุและก็แรงจูงใจในการก่อเหตุน่าจะแยกเป็น
ประเด็นก็คือปัจจัยในตัวในเอ็มคือสภาพจิตใจนะความเป็นเหตุ
เป็นผลการคิดการตัดสินใจสำนึกรู้สึกรับผิดชอบชั่วดีการ
ขัดกล่าวจากครอบครัวการอบรมเลี้ยงดูพวกนี้มีส่วน แล้วก็ปัจจัย
สภาพแวดล้อมมันจะเป็นช่วงที่เติบโตมาแล้วการคบเพื่อนการใช้
สารเสพติดนะฮะปัจจัยเสี่ยงในการก่อความรุนแรงต่างเหมือนกับ
กรณีของในไอซ์หีบเหล็กนะฮะ ตัวของในเอ็มที่ฆ่าลูกแท้เนี่ย
สันนิษฐานว่าในเอ็มนะอาจจะไม่ได้มีลูกด้วยความรักหรืออาจมี
ปัจจัยอื่นกระตุ้นร่วมอย่างเช่นการใช้สารเสพติดหรือว่าแอลกอฮอล์นะฮะ
ตามคำกล่าวอ้างในเอ็มที่ว่าเคยรักษาอาการทางจิต ทางอาจารย์
กิจสนพงศ์บอกว่ามองว่าในเอ็มน่าจะไม่มีความผิดปกติทางจิต
เพราะการก่อเหตุลักษณะของการก่อเหตุในครั้งนี้เนี่ยมันมีการ
เตรียมการมีการคิดมีการวางแผนเป็นเหตุเป็นผลมีการอำพลาง
ศพเชื่อว่าในเอ็มเนี่ยปกติแล้วก็มีความรู้ทางด้านกฎหมายด้วย
จึงเอาความผิดปกติทางจิตเนี่ยมาใช้เป็นข้ออ้างมากกว่า
เหมือนเขาเนี่ยบอกเองว่าเขาเนี่ยมีความผิดปกติทางจิต
อันนี้สะท้อนให้เห็นว่า เขาไม่น่ามีความผิดปกติทางจิต
คนที่มีความผิดปกติทางจิต เขามักจะบอกว่าตัวเขาเนี่ย
ปกติดี เขาจะไม่บอกว่าตัวเขาผิดปกติทางจิต แต่กรณี
นี้น่าสนใจตรงที่ ผู้ต้องหาอาจจะรู้ช่องของกฎหมาย ว่า
คือกระทำความผิดในขณะที่จิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ

อาจารย์ก็บอกว่าไม่ใช่การฆาตกรรมต่อเนื่องนะฮะ
เพราะว่ามันเป็นการกระทำกับการ ก่อเหตุรุนแรงในครอบครัวมากกว่า
ค่ะเราพฤติกรรมของเอ็มให้ดรตรินโพรักษานักอาชญา
วิทยาเชิงพฤติกรรมและจิตวิทยาอาทยากร
คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มมหิดลนะคะ
ลองวิเคราะห์ดูว่าแบบนี้เนี่ยป่วยทางจิตไหม
เพราะว่ามันมีการวางแผนมีกระบวนการคิดมีการอำพลางศพมาแล้ว
อันนี้เรียกว่าซาดิตค่ะ
เพราะเลือกกระทำกับเด็กหรือสตรีที่ไม่มีทางสู้
ผู้ป่วยจิตเวชเขาจะไม่ทำร้ายใครนะครับ
อันนี้ส่วนใหญ่เวลาคนไปทำร้ายร่างกายใคร
หรือว่ามีเหตุฆาตกรรมจะอ้างอาการป่วยของตัวเอง
แต่อันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วว่าคนปกติไม่ออกไปก่อเหตุแบบนี้หรอก
มันต้องมีความผิดปกติอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นกับกระบวนการคิด

แต่การก่อเหตุแบบนี้มันก็ไม่ใช่เหตุที่จะทำให้เขาหลุดจากข้อหาได้หรอกครับ
บางคนที่ไม่มีอาการผิดปกติทางจิตก็สามารถออกไปก่อเหตุแบบนี้ได้เช่นกัน
ซึ่งเป็นรสนิยมเป็นความชอบนะครับ
เป็นสันดานนิสัยของผู้ที่ชอบความรุนแรง
แต่ไม่สามารถไปแสดงอำนาจแบบนี้กับคนอื่นได้
ทำได้แค่คนที่อ่อนแอกว่าอยู่ใต้